ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับแล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วย
สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับสถานีผีดุของเรา
อย่าเก็บเรื่องราวของคุณไว้คนเดียวครับส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
วันนี้ได้เห็นหน้าค่าตากันครับยินดีต้อนรับน้องเฟิร์นพิสวัสดิ์มนต์ดำฮะ

สวัสดีค่ะพี่แจ๊คสวัสดีค่ะ

วันนี้ได้มีโอกาสเห็นหน้าค่าตากันแต่ครั้งนี้น้องเฟิร์นมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุ
มาพร้อมกับเรื่องของที่มันเกี่ยวข้องกับพิษวาสพิษวาสเหมือนกัน

มาพร้อมกับเรื่องของฤทธิ์พิษวาสเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใคร
เรื่องนี้เป็นโดยตรงของเพื่อนสนิทที่สนิทกับเฟิร์นมากๆค่ะ
เออนะครับมาเล่าให้พวกเราฟังครับเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้เฟิร์น
ได้เลยค่ะต้องบอกก่อนว่าเพื่อนคนนี้นะคะเป็นเพื่อนที่เฟิร์นสนิทมาก
สนิทแบบรู้กันทุกเรื่องคุยกันทุกเรื่องอย่างนี้เลยค่ะ
เรื่องนี้มันจะเริ่มขึ้นตอนที่เพื่อนเนี่ยอายุช่วงประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี อืม
เริ่มแรกเนี่ยคือเพื่อนเขาก็เรียนอยู่มต้นเหมือนเด็กนักเรียนทั่วไปแหละค่ะพี่แจ๊ค
พอหลังจากเลิกเรียนก็จะมีการไปเดินตลาดเหมือนเดินตลาดข้างๆโรงเรียนหรืออะไรแบบนี้
เขาก็จะได้ยินเสียงเหมือนมีคนเรียกชื่อเขาอยู่ตลอดทุกเย็นเลิกเรียน
เฉพาะวันที่ไปโรงเรียนนะคะ เขาก็จะได้ยินแบบนี้ตลอด
หันไปก็เอ๊ะไม่รู้ใครเรียกไม่รู้ว่าใครแต่ได้ยินอย่างนี้ทุกวัน
เป็นเวลาประมาณสองอาทิตย์ค่ะพี่แจ๊คหลังจากนั้นผ่านไปร่วมเดือนหาย
หลังจากสองอาทิตย์เนี่ยหายไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่ได้ยินเสียงนี้ละ
พอหลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งก็ได้มีพี่ผู้ชายคนนึงค่ะ
ซึ่งพี่คนนี้เป็นรุ่นพี่อายุช่วงนั้นประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ปี โดยเพื่อนหนูเนี่ย สิบห้า ปี
เพื่อนหนูต้องบอกว่าเขาก็เหมือนเด็กในกรอบคนนึงอะค่ะ
ที่อยู่กับพ่อกับแม่ไปโรงเรียนก็กลับบ้านไปโรงเรียนกลับบ้าน
ไม่เคยได้คุยกับใครจริงจังอะไรเลย
หลังจากนั้นค่ะที่ได้มีการคุยกัน
เขาก็รู้สึกว่าเอ้ยถูกชะตากับพี่คนนี้จังเลย

ใช่ค่ะก็คือแบบเฮ้ยทำไมถึงอยากคุยกับคนคนนี้
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าหน้าตาก็อาจจะไม่ได้แบบหล่อเหลาเอาการ
หรือไม่ได้มีอะไรพิเศษไม่ได้เคยเจอกันมาก่อนด้วยซ้ำ
เขารู้สึกอยากคุยจังเลยก็คุยกันค่ะ
จนคุยกันได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์
พี่ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าอะเดี๋ยวจะมาหาที่หน้าโรงเรียนนะ เผื่อที่จะแบบว่าไปกินไอติมไปอะไรกันหลังเลิกเรียนเหมือนคู่รักคบกันใหม่ๆทั่วไป อืม ครับ
จากที่ได้มาเจอกันเนี่ย เพื่อนของหนูก็จะพาเพื่อนๆไปด้วยทุกครั้งไม่ว่าพี่คนเนี้ยเขาจะชวนไปไหน จะไปกินใกล้ไกลเขาจะพาเพื่อนไปด้วยเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วย ค่ะแต่รู้สึกว่าแบบหุยชอบชอบผู้ชายคนนี้จังเลยชอบ พี่คนนี้จังเลยไม่รู้ทำไมหลังจากที่เขาได้ไปไปไอืม ครับ อืมปมามากันอย่างเงี้ยค่ะพ่อแม่ก็ยังไม่ได้รับรู้เนาะก็เหมือนเด็กแอบคุยกันทั่วไปแต่พอคุยกันได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนค่ะพ่อแม่เขาเริ่มรู้เรื่อง

แม่พอทราบเรื่องก็คือเป็นเดือดเป็นร้อนใจแล้วก็ คิดกันว่าเดี๋ยวจะไปตามลูกกลับมาแล้วเดี๋ยวจะย้ายสำมะโนครัวบ้านทุกอย่างเนี่ยกลับมาที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเรื่องเกิดที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ อะก็จะย้ายมาชลบุรีเพื่อหนีจากผู้ชายคนนี้แล้วก็กะว่าเดี๋ยวเก็บของเสร็จเอืม ครับ อืมอืม นี่ยจะไปรับลูกแล้วพากันไปเลย หลังจากคืนนั้นค่ะคนเราหนีไปด้วยกันเนาะพี่แจ๊คเขาก็ควรที่จะไปอยู่ด้วยกันหรือไปกินข้าว อืม
อะไรก็ได้หรือพาไปอยู่บ้านพี่ผู้ชายคนนั้นก็ได้แต่พี่เขาเลือกที่จะพาเพื่อนหนูเนี่ยไปไว้ที่บ้านเพื่อนอีกคนนึงแล้วเขาก็หายไปเลยทั้งคืนเพื่อนหนูก็งงว่าเอ้ยคืออะไรทำไมพาเขามาอยู่ตรงนี้แบบงงงก็งงไม่รู้เรื่องอะไรเด็กอะค่ะก็แบบเอ๊ะทำยังไงดีแต่ก็ไม่ได้ติดต่อหาพ่อกับแม่หรืออะไรโทรศัพท์ตอนนั้นก็คือเหมือนทิ้งไว้บ้านเลยทิ้งทุกอย่างไว้บ้านเลยอืมหลังจากตอนเช้าค่ะพี่
พ่อกับแม่ได้พยายามตามหาก็ยังหาไม่เจอแต่อยู่ดีๆพี่ผู้ชายคนนี้ก็มารับเพื่อนหนู แล้วเอาเพื่อนหนูไปส่งที่หน้าบ้านแล้ว ก็ขับออกไปเลย เอา เดี๋ยวนะ วันดีคืนดีมาชวนกันไปหนีไปด้วยกัน พอหนีไปด้วยกันไม่ได้ทำอะไร เอาเพื่อนหนูเนี่ยไปฝากไว้ที่บ้านเพื่อนอีกคนนึง แล้วตัวผู้ชายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วอยู่ๆก็กลับมารับ แล้วก็ เอามาส่งที่บ้านแล้วก็หายไป ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ

ย้ายมาเอ่อเพื่อนเนี่ยย้ายมาอยู่ใกล้ๆบ้านหนู แม่ของเพื่อนก็เลยเหมือนฝากไว้กับหนูว่าเออช่วยช่วยดูลูกแม่หน่อยนะ เพราะว่าหนูเนี่ยเหมือนอยู่ในโรงเรียนนี้มานานแล้วก็เป็นหัวหน้าห้องในตอนนั้นค่ะเขาก็เลยแบบเออเห็นเป็นเด็กดีก็ฝากดูลูกแม่หน่อยนะเสร็จแล้วก็ได้สนิทกันค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนก็อืม อืมเริ่มเล่าเรื่องผู้ชายคนนี้ให้

ไม่ขาดด้วยคืออยู่ดีๆก็เอาเราไปแล้วเอาเรามากลับบ้านคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราช่วงนั้นวัยรุ่นด้วยมันก็อันตรายหนูก็เลยบอกเพื่อนว่าเอ้ยอย่างถ้าแบบว่าอยากจะหาใครที่แบบดีๆสักคนก็หาที่ดีไปเลยอะไร ประมาณนี้ ค่ะหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปเขาก็เหมือนติดต่อมาแค่แบบเป็อืมอืมนยังไงบ้างอะไร ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้แบบว่ามีท่าทีที่อืมอืม

อืม เหมือนแบบเหมือนอยากได้คืนประมาณนี้ค่ะว่าแบบทักมาเป็นยังไง อยู่ที่ไหนทำอะไรแล้วตอนตอนนี้คบกับคนนั้นเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อนหนูก็แบบมีความหวั่นไหวอยู่บ้างแต่ก็ยังคิดได้ว่าคนที่อยู่ด้วยเนี่ยก็คือดีอยู่แล้ว ก็ไม่ได้มีการตอบกลับแบบในเชิงของการแอบคุยกันนะคะอืม อืม อืม ทุกครั้งที่เขาทักมาเขาก็จะมาปรึกษาพ่อแม่คือปรึกษาทุกคนเลยค่ะว่าเนี่ยเขาทักมาอีกแล้วเขาติดต่อกลับมาอีกแล้วหรือวันดีคืนดีอยู่ๆก็โทรเข้ามือถือมา
ได้โดยที่รู้เบอร์ได้ยังไง อยู่ก็อยู่คนละจังหวัดไม่รู้ว่าไปสืบเสาะหายังไง ค่ะหลังจากที่จบมหกจบมปลายเนี่ยก็แยกย้ายกันหนู ก็ได้มาเรียนที่มหาวิทยาลัยในชลบุรีแต่เพื่อนเนี่ยดันได้กลับไปเรียนที่สมุทรปราการ อะหลังจาอืมครับ อืม อืม กที่ได้ไปเรียนที่สมุทรปราการเนี่ยก็เหมือนความใกล้ชิดอะค่ะพี่แจ๊คพอเขารู้แล้วว่าเพื่อน

ไม่ได้คุยกันเลยทั้งที่สนิทกันมาก หนูก็เออเราก็โตขึ้นเนาะสังคมใหม่ก็มีแยกกันบ้าง หลังจากนั้นก็มาทราบข่าวจากพี่ผู้ชายค่ะ ครับ
ครับ คนที่สองว่าเออเพื่อนเนี่ยได้เลิกลากันแล้วนะ เพราะว่าเหมือนเขาจะกลับไปคุยกับผู้ชายคนแรกเพราะว่าเหมือนแบบเขาก็คุยกันตรงๆว่าอาจจะเป็นเพราะความรู้สึกเขาที่คนดีอะค่ะมันไม่ใช่คนที่เรารักอะเนาะเขาก็เลยเลือกที่จะกลับไปหาคนแรกที่เขารู้สึกว่ารักดีกว่า หอืม อืม ครับ ลังจากที่กลับไปคบกับผู้ชายคนที่หนึ่งคนนี้ค่ะ มันก็เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นตลอด เอ่อเหมือนระหว่างที่เขา อืม
โดยเพื่อนหนูก็ต้องออกไปเรียนต้องออกไปทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ

วันดีคืนดีเพื่อนหนูติดต่อกลับมา
แล้วก็ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
เนี่ยเขาอยู่ในห้องนี้นะเขาออกไปไหนไม่ได้เลย

หนูก็บอกบอกมาเลยว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวไปรับเลย
เขาก็แบบไม่บอก ไม่อะไร อืม
เหมือนแบบไม่เป็นไรอยู่ได้เขาผิด
เหมือนตัวเพื่อนเนี่ยผิดเองผู้ชายไม่ผิดหรอก

หนูก็แบบเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้เป็นใคร

หนูก็แบบทำไมเพื่อนหนูถึงแบบรักเขาได้มากขนาดนี้ อืม

อ่ามีการทิ้งเพื่อนหนูไว้ลงข้างทางบ้าง
แล้วก็เหมือนขับรถไปเพื่อนหนูต้องเดินกลับเองอย่างเงี้ย

จะดีเหรอคิดดีแล้วใช่ไหมที่คบเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
จนวันหนึ่งพ่อแม่เขาก็เริ่มรู้เรื่องค่ะ
พ่อแม่เขาก็เลยบอกว่าอะไหนไหนในเมื่อห้ามไม่ได้แล้ว
แล้วก็สิบเก้า ยี่สิบ แล้วมันก็เหมือนเลยวุฒิภาวะมาแล้ว
คิดเองได้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร
ถ้ารักกันจริงๆก็ทำการมั่นหมายมาขอขมา
แล้วก็อยู่ด้วยกันให้มันถูกต้องไป
หลังจากนั้นทางบ้านของฝั่งผู้ชายอะค่ะ
ก็ได้มีการมามั่นหมาย ได้มีการเป็นมามั่นหมายแบบถูกต้องจิตจะลักษณะ
ก็ไปทำพิธีกันที่สุรินทร์เป็นบ้านของเพื่อนหนู
หลังจากที่ไปมั่นกันเสร็จเนี่ย
เพื่อนหนูเนี่ยโดยตัวเพื่อนหนูก็เล่าเหมือนเล่าให้ฟังว่าเหมือน
ทางฝ่ายของผู้ชายไม่อยากมั่นเลยตัวพี่ผู้ชายนะคะ
แต่ทางบ้านเขาดีพ่อแม่ทำให้ทุกอย่าง
แต่ตัวของผู้ชายเองเนี่ยพูดเหมือนประมาณว่าเขาเสียเปรียบ
หรือทำกิริยาทุกอย่างที่มันสื่อให้เห็นว่าเขาไม่ได้รักเพื่อนหนู
แต่อยากเอาเพื่อนหนูไว้ ไม่อยากให้เพื่อนหนูไปไหน
หนูก็งงว่าอ้าวหนูก็บอกเพื่อนหนูว่าทำไมไม่ออกมาจากตรงนั้น
เพื่อนหนูก็คือเป็นคนเก่งคนนึงเรียนหนังสือก็เก่งหน้าตาก็ดีอะค่ะ
ไม่น่ามาแบบมาเสียอนาคตแบบนี้กับผู้ชายแบบนี้
หนูก็แบบโอ้ทุกคนค้านหมดค่ะไม่ว่าพ่อแม่หรือใครก็ไม่ฟังใครเลย
หลังจากนั้นก็มีปัญหากันมาเรื่อยค่ะเหมือนเดิม
เพื่อนหนูทำงานมาได้เท่าไหร่ก็เหมือนให้พ่อแม่เสร็จก็ต้องมาให้พี่ผู้ชายทางนี้
ซึ่งตัวเขาเองก็ทำงานแต่ไม่เคยมาดูแลเพื่อนหนูเลย
เอาเข้าไปอยู่ในบ้านไม่เคยที่จะได้นอนด้วยกันด้วยซ้ำค่ะ
แบบอยู่กันคนละห้องหนูก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นการคบกันแบบไหนรักกันแบบไหน
เหมือนเพื่อนหนูไปรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวซึ่งผู้ชายคนนี้ทำอะไรก็
เพื่อนหนูก็แบบเหมือนรับได้ไปหมดเลย ระหว่างนั้นก็คือนานนานทีจะได้ติดต่อกันเลยค่ะ
เพื่อนก็ไม่ค่อยติดต่อกลับมาเลยแต่ก็จะรู้มาปะปลายจากแม่เขาบ้าง
จากตัวเขาที่ติดต่อกลับมาบ้างว่าเหตุการณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
จนวันหนึ่งค่ะ เขาก็ได้รู้ข่าวที่มันแบบมันเป็นที่สุดเหมือนที่สุดของผู้หญิง
ว่าพี่ผู้ชายคนนี้เขาได้ไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอีกคนนึง
ใช่ซึ่งมันดูเป็นเรื่องที่หนักมากแล้วก็ผู้หญิงทุกคนรับไม่ได้
ก็เดี๋ยวปรับความเข้าใจกันก็จบ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือเขาดันไปมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง
แล้วแทนที่เขาจะมาขอโทษเพื่อนหนูหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
มันกลายเป็นว่าวันนั้นนั่งรถไปด้วยกัน
เพื่อนหนูบอกว่าเขาจอดรถข้างทาง

เพื่อนหนูก็แบบคืออะไรทำไม

คือไม่มีความห่วงใยหรือความรักอะไรเลย

ยังไงเพื่อนหนูก็ยังยืนยันที่จะอยู่

เรื่องนี้ก็มาทราบจากทีหลัง
หลังจากนั้นเขาก็อยู่ด้วยกันค่ะ
แล้วก็มีญาติของทางพี่ผู้ชาย
ติดต่อมาจากจังหวัดบุรีรัมย์
ว่าคุณยายเนี่ยมีอาการเหมือนปอบเข้า
เพื่อนหนูแม่ของผู้ชาย

ก็เลยพากันไปที่บุรีรำ
แล้วก็ถามว่าอาการมันเป็นยังไง

ไปทำงานตื่นมาทำงานเหมือนคนแก่

ก็ไม่หาย โดยอาการก็จะ อืม

ที่เคยได้ยินเลยค่ะอาการของปอบ

นอนไม่ทำอะไรเลย

กลางคืนเพื่อที่จะกินของสด

ก็คือกินหมดหาอยากกินไปหมด

ก็พาไปโรงพยาบาลหลายแห่งแล้วก็ไม่หาย
ก็เลยลงเหมือนลงมติกันในบ้านว่า
เดี๋ยวจะพาไปหาที่

ซึ่งเป็นเหมือนสายดำค่ะพี่แจ๊ค ครับ

โดยบนรถเนี่ยจะมีแม่

อาการของคุณยายก็คือดิ้นสุดแรงเลยค่ะ

เอาแรงมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็เป็นเสียง

กูไม่ไปกูไม่ไปแล้วก็กรี๊ด

จนไปถึงที่นั่นค่ะที่นั่น
ที่ไปถึงเนี่ยจะเป็นเหมือนอาสม
ซึ่งอยู่หลังป่าช้าเลยค่ะ

เพื่อนหนูเนี่ยบอกว่าเหมือนอาสมเนี้ย

เขาจะต้องให้เหมือนติดต่อล่วงหน้า

แต่วันนั้นที่ไปคือไม่ได้ติดต่ออะไรเลย

เขาก็เห็นเหมือนเห็นอาการของคุณยายมาแต่ไกลแล้ว

เขาก็ดิ้นคุณยายก็ดิ้นสุดแรงเลยค่ะ

หมอคนนี้เขาก็ดึงกระชากคุณยาย
แล้วก็เหมือนดันลงไปกับพื้นนะคะ

ก็เลยได้มารู้ว่าคุณยายพูดว่า

ก็ต้องย้อนกลับไปที่บ้านของคุณยาย

มันจะมีบ้านหลังนึงที่ชาวบ้านเนี่ย
เขาจะเรียกบ้านนี้ว่าเป็นบ้านของปอบ

สักอย่างหนึ่งแล้วคุณยายเนี่ยได้ไปพูด
เหมือนพูดท้าทายแล้วก็ด่าทอเอาไว้

แล้วก็เอาคล้ายก้อนหิน
แต่ก็ไม่ใช่เพื่อนหนูบอกนะคะ
เป็นเอ่อวงลี
เป็นลีลีสีดำค่ะ

ก็เอาไปแปะอยู่ที่หน้าผากของคุณยาย

หลังจากนั้นก็เหมือนจะจบเรื่อง
หมอเนี่ยก็บอกให้พาตัวคุณยายกลับ

แล้วก็พูดว่าอีเนี่ยมันบุญสูง

ก็คือชี้มาจากทางพี่ผู้ชาย อ่า

คืออะไรเหมือนในใจก็เถียงว่า
ทำไมอยู่ไม่ได้ก็อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้

มึงเชื่อกูเขาก็พูดแบบนี้

คุณแม่ของพี่ผู้ชายพาคุณยายกลับบ้านไป

ทำอะไรได้แต่ว่าวันนั้น
ที่ไปไปส่งคุณยายที่บ้านเนี่ย

ตื่นขึ้นโดยที่คุณแม่
เพื่อนหนูแล้วก็แฟนของเพื่อนเนี่ย
ก็ยังไม่กลับ ก็เลยทำให้

หมอคนนี้เขาจริง
เขาของจริงเขาทำได้จริง

เรากลับไปหาเขาอีกครั้งไหม

หน้าทองให้ชีวิตจะได้ดีขึ้น

ก็ไม่มีปัญหาก็เลยพากัน
กลับไปที่อาสมนั้นอีกครั้งหนึ่ง

พูด ใส่แม่เขา แม่เขาบอก อืม อืม

เขาก็แบบมึงไปหยิบใบไม้มา
ก็ให้เพื่อนหนูกับแฟนเขาไปหยิบใบไม้มา

ไปหาด้วยกันเอาอะไรดีอย่างนี้
แต่เขาบอกว่าพอเดินออกไปถึงประตูเนี่ย

เพื่อนหนูก็ไปหยิบเอายอดของใบไม้มา

เขาก็เดินขึ้นมาแล้วก็วางใส่พาน

เขาก็บอกว่าเนี่ยแค่หยิบก็รู้แล้วว่า

เขาพูดแบบนี้ถ้าอยากให้มึงสองคนอยู่ด้วยกันอะ

ทำงานก็ต้องทำงานที่เดียวกัน

เขาก็เลยเหมือนตัวคุณแม่ค่ะ
ก็เลยถามว่าทำยังไงได้บ้างให้เขาแบบรักกัน

ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวกูลงนะให้

ในความรู้สึกหนูและเพื่อนตอนนั้นนะคะ

เป็นการเหมือนเอาทองเอาเทียน
มาเขียนที่หน้าผากอ่าใช่ค่ะ

เขาเอาไอ้ก้อนหินก้อนเดิมเนี่ย
ที่บอกว่าเอาไปแปะหน้าผากของคุณยาย

แล้วเอามาแปะหน้าผากของเพื่อนหนู

วนมาที่หน้าที่แก้มสองข้าง
แล้วก็ที่คาง ที่ปาก อ่า

เหมือนสองคนนี้ลงด้วยกันไม่ได้

เขาก็ทำแบบนี้กับพี่ผู้ชายอีกคนเหมือนกัน

ซึ่งพิธีตอนนั้นมันอาจจะเยอะกว่านี้
แต่หนูก็จำได้คร่าวนะคะ

ทำงานกลับมาก็ไม่ค่อยได้เจอแฟน

ทะเลาะกันหนักทุกครั้ง
แต่มันแปลกตรงที่เพื่อนหนูบอกว่า
เขาจะได้ยินเหมือนเสียงในหัวค่ะ

แล้วแบบมันคือจิตใต้สำนึกของเราหรือว่ามันคืออะไร
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเพื่อนหนูกับหนูอะ

นานทีเดือนนึงจะมาคุยกันครั้งหนึ่งอย่างนี้ค่ะพี่แจ๊ค
แล้วเขาก็จะเป็นคนที่ติดต่อยากอยู่ตลอดเวลา
ไม่ว่าจะเฟสหรือเบอร์โทรจะติดต่อยากมาก

จนเขาเหมือนเขาไม่ไหวเองในตัวของเขา
ว่าแบบเหมือนมันได้ยินอย่างนี้ทุกวันนะคะ

แล้วเขาก็แบบทำยังไงดีเหมือนพูดกับตัวเอง

สวดมนต์เหมือนสวดมนต์ก่อนนอนนะคะพี่แจ๊ค

ขอให้พ่อให้แม่ช่วยหนูด้วยนะ
หนูเป็นอะไรก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เขาก็เลยยกหูโทรศัพท์โทรหาพ่อกับแม่
พอแค่ได้ยินพ่อกับแม่ฮัลโหลเท่านั้นแหละค่ะ

พ่อจ๋าแม่จ๋ามารับหนูหน่อยอะไรประมาณนี้เลย
ซึ่งวันที่ออกจากบ้านหลังนั้นมาเนี่ย
เพื่อนหนูก็เก็บเสื้อผ้ามาประมาณนึง อ่าประมาณนึง
แล้วก็ระหว่างที่กำลังจะออกเนี่ย
ผู้ชายไม่มีการฉุดลั้งใดๆเลยนะคะ
ไม่มีการยื้อไม่มีการอะไรทั้งสิ้นแบบ
อยากจะไปก็ไปไม่ได้สนใจอะไรประมาณนี้ค่ะ

เออหนูคุยกันก่อนสิแม่อุตส่าห์ผูกดวงให้

แม่เขาแบบแม่อุตส่าห์พาไปลงนงลงนะให้อยู่ด้วยกัน

เพื่อนหนูก็แบบว่าเดี๋ยวค่อยคุย

เขาอยากไปอยู่กับพ่อกับแม่เขาสักพักอะไรประมาณนี้ค่ะ ครับ
เขาก็เลยออกมากับพ่อกับแม่เขา
หลังจากที่กลับมาบ้านของพ่อกับแม่เขา
ก็เลยให้เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพื่อนหนูก็เลยบอกว่าหนูไม่รู้เป็นอะไร
แต่หนูแค่รู้สึกว่าเหมือนชีวิตเขา
ทั้งชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนี้ค่ะพี่แจ๊ค
มันเกินไปกว่าคนปกติ
เหมือนเรื่องทั้งหมดเรื่องที่บ้านเรื่องอะไร
ไม่มีผลต่อเขาแต่กับผู้ชายคนนี้

ศาลเล็กวัดใหญ่ก็จะพูดประโยคเดิมว่า

ขอให้ได้คู่กับผู้ชายคนนี้อยู่ตลอดเวลา
ซึ่งพ่อกับแม่ก็เลยแบบทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเขา

ทั้งที่ไม่มีอะไรดีเลยด้วยซ้ำ
แต่เขาก็เหมือนอยากจะอยู่ยอมรับทุกอย่าง
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นร้ายแรงแค่ไหน

หลังจากที่ได้มีการกลับมาติดต่อกันเนี่ย
เขาได้พากันไปเขาคิชกูธ
ค่ะครั้งแรกที่เขาไปเขาเดินขึ้นเขาไปเนี่ย
ซึ่งคนเราเป็นคู่รักก็ควรเดินด้วยกันใช่ไหมคะพี่แจ๊คครับ

เหมือนเดินไม่สนใจกันเขาก็ไปเดินกับเพื่อนเขาต่างเดิน

แล้วตรงโค้งที่จะขึ้นไปผูกผ้าค่ะ
มันจะมีเหมือนโค้งเว้าลึกไปนิดนึง
เพื่อนหนูก็บอกว่าเขาหันไปเห็นยายคนนึง
นั่งอยู่ที่เหมือนเป็นสาราเล็ก
เขาก็เลยเดินเข้าไปถามว่าคุณยายนั่งทำอะไรคะ
คุณยายก็บอกว่ายายดูดวงอยากดูกับยายไหม

ยายเขาก็บอกเอามือมาสิ

เพื่อนหนูก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือไม่ได้มองหน้ายายเลยนะคะ
จำไม่ได้เลยว่าใส่ชุดอะไรเป็นแบบไหน
แต่รู้ว่ามือเขาเนี่ยเย็นมาก

เหมือนคนทำนาทำไล่จับดินจับทรายอะค่ะ
เล็บดำเขาก็พูดกับเพื่อนหนูมาว่า
เองอะมีคู่นะ แต่คู่มาตอน

อ่าก็เขาก็บอกว่าแต่คนตอนเนี้ยมันเป็นกรรม

เราอะ เป็นบ้านนะเป็นหลังคาบ้าน
แต่ผู้ชายคนนี้เขาไม่มีตัวบ้านให้เราหรอก

ระหว่างคุยเหมือนยังคุยได้ไม่ทันรู้เรื่องรู้ราวอะไรจบเลยค่ะ
ก็มีคนเรียกก็คือเพื่อนที่มา

พอดีหนูไปดูดวงกับ หันไปคือไม่เจอใครแล้ว

เพื่อนหนูก็เลยแบบ อะ พยายามแบบข่มใจตัวเองว่าไม่มีอะไรหรอก

แต่การผูกผ้าของเพื่อนหนูเนี่ยก็เหมือนเดิมเลย
ไม่ว่าจะที่ไหนเขาก็เขียนชื่อเขาแล้วก็แฟนเขา
ตามด้วยคำว่าอยากอยู่ด้วยกันตลอดไป
แล้วก็อยากจะมาให้ครบสามครั้ง
ซึ่งสิ่งนี้เป็นความเชื่อของเพื่อนหนู
ซึ่งหนูก็ได้เพิ่งเหมือนเพิ่งได้รับรู้ว่า
ถ้าเราขออะไรที่เขาเนี่ย
ถ้าไปครบสามครั้งจะสำลิดผล ครับ
เพื่อนหนูก็เลยบอกอธิษฐานไว้ว่าจะมาให้ครบสามปีสามครั้ง

เพื่อนหนูก็เก็บเรื่องนี้ไว้ในหัวเหมือนคิดอยู่ตลอดว่า
เนื้อคู่ตอนสิบเจ็ดหรือว่าจะเป็นพี่ผู้ชายคนที่สองคนนั้น

แต่เขาก็ฝืนเหมือนฝืนชะตาแหละค่ะว่าแบบ
ยังไงก็ยังอยากอยู่กับคนนี้อยู่ดีนั่นคือครั้งแรก
จนมาปีที่สองเขาก็ได้ขึ้นไปอีกค่ะ
ครั้งนี้เขาก็พยายามหาคุณยายคนนี้ว่าอยู่ตรงไหน
ก็ไม่มีใครเห็นแล้วเขาลงมาเนี่ย
เขาก็พยายามหาเหมือนถามหาจากทุกคนนะคะว่า
มีใครเห็นไหมมีใครเห็นไหมหนูเคยไปอย่างเงี้ยค่ะ

เคยเห็นไหมคุณยายคนนี้เคย เห็นไหมอะไรเงี้ย อืม
หนูบอกหนูไม่เคยไม่มีนะใครจะไปนั่งทำอะไรตรงนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าครั้งที่สองที่เขาไปเนี่ย
มันเหมือนมีคนเตือน ว่าแบบอย่าไปเลยตั้งแต่แรกอืม

พอไปเนี่ยมันจะเหมือนเขาเปลี่ยนแบบอะค่ะในการเดินขึ้นเขา
ก็คือจะต้องให้วนถ้ำอะไรสักอย่างสามรอบ
แล้วก็ถึงจะขึ้นไปผูกผ้าแดงได้โดยที่ต้องถอดรองเท้า
แต่เพื่อนหนูเนี่ยเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ถอด
ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมทั้งที่ทุกคนอื่นถอดทำไมเพื่อนหนูถึงแบบไม่ดูเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกไม่รู้เหมือนกันว่าในใจตอนนั้นทำไมถึงไม่ดูคนอื่น
ก็เดินวนเขาแบบไล่ไปถอดรองเท้าคนดูแลค่ะ
เขาบอกไปถอดรองเท้าก่อนหนูแล้วค่อยมาเดินใหม่
อะเพื่อนหนูก็วนไปถอดรองเท้าแล้วก็มาวนใหม่
เขาก็เลยเหมือนแซวว่าโอ๊ยไม่ได้เดินกับแฟนอย่างเงี้ยปีหน้าไม่ได้มาด้วยกันแล้วมั้ง
อ่าเพื่อนหนูก็แบบคิดว่าเขาคงแซวเล่นก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็เดินขึ้นไปทำเหมือนเดิมค่ะ
เขียนชื่อแล้วก็เขียนเอาไว้ว่า ขอให้อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วก็จะมาให้ครบสามครั้ง
หลังจากที่ไปครั้งที่สองก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นแบบที่หนูเล่าไป
พี่ผู้ชายเนี่ยเขาก็จะพูดเหมือนพูดตลอดว่าแบบ
ไม่ต้องไปให้ครบสามครั้งหรอกอยู่ไม่ถึงหรอกอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาแบบว่าพยายามขับไล่เพื่อนหนูตลอด
แต่ทุกครั้งที่เพื่อนหนูออกมาเขาก็จะพยายามตามกลับไปในทุกครั้ง ครับ
หลังจากนั้นพ่อกับแม่เขาก็เลยแบบเอ้ยงั้นไปอาบน้ำมนต์ดีกว่า
ไม่รู้หรอกว่าเรื่องอะไรแต่พาไปอาบน้ำมนต์ดีกว่าก็ไปที่วัดค่ะ
แล้วพ่อกับแม่เขาก็กลัวแบบเพื่อนหนูจิตใจแบบไม่ค่อยโอเคเนาะ
ก็เลยเอามาไว้ที่บ้านหนู ก็มาอยู่กับหนูอืม
อยู่นานเลยค่ะพี่แจ๊คก็อยู่ด้วยกันเขาก็แบบร้องไห้เหมือนคนแบบ
อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีผู้ชายคนนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เหมือนแค่ผู้ชายคนนี้ส่งรูปแมวที่บ้านมา
ก็คือแบบอยากกลับไปหาเขาแล้วแบบพาไปหน่อยได้ไหมอยากไปคุย
ทำไมเขาไม่คุยหนูก็เลยบอกว่าถ้าเขาอยากคุยเขาคุยตั้งแต่วันนั้นแล้ว
แต่เนี่ยหนูไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มันแปลกเกินไปแล้วที่จะแบบ
ที่จะเหมือนรักเขาอยู่ข้างเดียวแล้วเขาไม่ได้เคยทำอะไรดีให้ด้วย

โดยตอนนั้นหนูยังไม่ทราบเรื่องเขาเรื่องผูกอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยรู้แค่ว่าเพื่อนหนูเนี่ยรักเขาจังเลย
หลังจากนั้นก็เหมือนแบบเหมือนคนนอนไม่หลับทุกคืนอะค่ะ
เหมือนเขามีเหมือนเดิมก็คือเหมือนมาเป่าหัวแบบให้กลับไป
กลับไปสิกลับไปมาอยู่นี่ทำไม
ก็พยายามจะหาทางกลับอยู่ตลอดแบบ
จะออกไปซื้อของคนเดียวบ้างจะอะไรอย่างนี้ค่ะ

จนถึงวันที่หนูเองน่ะจะชอบเช็คดวง
หรือแบบดูดวงทุกสามเดือนหรือมีเรื่องไม่สบายใจ
หนูก็จะให้อาจารย์ที่หนูเคารพเนี่ยเปิดไพ่ให้ ครับ
วันนั้นหนูก็เลยเออลองเปิดไพ่ไหมล่ะ
จะได้รู้เผื่อมีอะไรติดขัดจะได้รู้ว่าแบบ
เนี่ยคู่หรือเปล่าถึงไปไหนไม่ได้ขนาดเนี้ย
เป็นคู่เวรคู่กรรมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

โทรศัพท์หาอาจารย์ที่หนูเคยดูก็คือ

ท่านก็ให้ตั้งจิตอธิษฐาน

เท่านั้นแหละเพื่อนหนูร้องไห้เลย
ซึ่งตอนนั้นก็คือเปิดลำโพงฟังด้วยกันนะคะ
ซึ่งหนูเนี่ยยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรใดทั้งสิ้นเลย
มารู้เอาทีหลังว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้

ไปจุดทูบนะบอกกลางแจ้ง
ให้ถอนคำสัญญาทุกอย่างเลยนะ
แล้วก็ไปไหว้วัดนั้นทำนู่นทำนี่

หลังจากนั้นตั้งแต่ทำอะค่ะ

เหมือนเป็นคนปกติขึ้นมาแล้ว

พี่ผู้ชายก็พยายามติดต่อกลับมา

หลังจากที่ได้ทำการเหมือนชะล้างทุกอย่างไปแล้วเนี่ย

ใช่ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ
ไม่อยากคุยไม่อยากตอบ

เพราะว่าสิ่งที่เขาทำไว้มันหนักจังเลย
ทำไมฉันถึงทนอะไรแบบนี้ได้มากขนาดนี้จังเลย

หนูก็เลยแบบเออก็ดีแล้วที่หลุดพ้นมาได้

ก็ได้เริ่มคุยกับผู้ชายคนที่สาม

ซึ่งพี่คนนี้หนูก็เลยบอกว่า
คนนี้หนูขอช่วยตัดสินใจนะ

เท่าที่คบกันมาหนูเคยเจอหน้าเขาแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ไม่เคยพบอีกเลยไม่เคยคุยด้วย
แล้วก็เลยไม่รู้ว่าเขานิสัยใจคอเป็นยังไง ครับ
คนนี้เขาก็เลยเหมือนแบบว่า

ก็ได้มาคุยกันได้มาศึกษาดูใจกันใหม่
ในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมแล้ว ก็โตกันละอืม
หนูก็เออเพื่อนก็น่าจะติดตัดสินใจเองได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ได้ทำการเหมือนดูใจกันไปเรื่อยๆค่ะ

วันหนึ่งเขาก็ใช้ชีวิตปกติเลยนะคะ

ก็พยายามที่จะติดต่อกลับมาตลอดเวลา

เขาแบบเขารู้สึกว่าแบบไม่โอเคเลยกับผู้ชายคนนี้
จนวันหนึ่งพี่ผู้ชายคนนี้
ก็ได้ติดต่อกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะส่งของทุกอย่างกลับไปให้

เขาก็ขับรถไปกับแฟนคนใหม่เขา

ก็ขับรถเพื่อที่จะไปส่งเขาที่บ้านค่ะ

แต่ระหว่างที่ส่งเสร็จเนี่ย
เพื่อนบ้านก็ออกมาบอกเพื่อนหนูว่า
เฮ้ยพี่เห็นเป็นผู้หญิงนั่งอยู่บนหลังคารถ

เพื่อนหนูก็เลยแบบเฮ้ยจริงเหรอพี่อะไร
ก็เลยรีบโทรไปหาแฟนของเขา

เฮ้ยเพื่อนพี่ก็เห็น

เฮ้ยทำยังไงดีมันคือเกิดอะไรขึ้น

เตะบอลกับเพื่อนเล่นเหมือนทั่วไปเลย
อยู่ดีๆเขาบอกว่าเขาสะดุดอะไรก็ไม่รู้ล้ม

หักเลยหักแบบต้องผ่าตัด
ไม่ได้หักแค่แบบอักเสบหรือแพง
แต่พอไปหาหมอหมอบอกต้องผ่าตัดนะครับ

เป็นแบบเกือบครึ่งปีเลย อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเกี่ยว

ไปอาบน้ำมนต์แล้วก็ไปเจิมรถทำอะไรให้มันถูกต้อง

ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นพี่ผู้ชายคนนี้
เขาก็ดูแลเพื่อนหนูดีมาตลอด
คนแรกก็พยายามที่ยังจะติดต่อกลับมาอยู่ตลอด
ทั้งทางเขาและทางพ่อแม่เขาอย่างนี้ค่ะ
แต่เหมือนเพื่อนหนูในตอนนี้ในปัจจุบันคือ
ไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วก็แบบรู้สึกแค่ว่า
ทำไมตอนนั้นฉันถึงยอมผู้ชายคนนี้
แล้วติดกันมาตั้งแต่สิบห้าจนยี่สิบกว่าเนี่ย

มันเป็นความรักของอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้เพื่อนหนูก็ใช้ชีวิตได้แบบปกติ
โดยที่ ไม่รู้สึกอะไรแล้ว ค่ะ อืม
เฮ้ยมัน มันคือกรรม

เรื่องนี้ มัน มันคือกรรมสัมพันธ์ล้วนเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าพบไหนภูมิไหนชาติไหน
ทั้งคู่เคยทำอะไรกันไว้บ้าง
แต่เหมือนชาตินี้เหมือนผู้ชายคือเจ้ากรรมนายเวร

แล้วผู้หญิงก็เหมือนจะหลุดพ้นจากตรงนี้ไม่ได้

มันเหมือนทุกอย่างมันเป็นสองแง่สองงามไปหมด มันมัน

สมัครใจที่จะไปผูกดวงหรือไปทำอะไรกับฝ่ายนั้นเอง
โดยที่ฝ่ายนั้นเขาไม่ได้ทำใส่
ที่สำคัญคือมันมีตัวแปล

เสียงผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใคร
ทำไมก็ถึงต้องมาคอยบงการ
ให้กลับไปหาผู้ชายคนนี้ตลอดเวลา
ถ้าเรามองถึงเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร
โอเคผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นเจ้ากรรมในเวรของเพื่อนหนูนี่แหละ
แต่ถ้ามันมีตัวแปลตรงนี้
มันอาจจะมีข้อมูลเชิงลึก
ที่ทุกวันนี้มันยังคงเป็นความลับอยู่

แล้วก็เริ่มแรกที่หนูบอกไปว่า
ได้ยินเสียงแว่วเหมือนใครมาเรียก อืม
เพื่อนหนูเนี่ยมารู้ทีหลังว่าพี่ผู้ชายคนนี้

เป็นคนที่เรียกหน้าโรงเรียนในทุกวันทุก
ทุกวัน เป็น คน เป็น เสียงเดียวกัน เจ้ากรรม นายเวร ส่วนหนึ่ง
แต่ เหตุผลที่หนูแบบคาใจก็คือ
ทำไมถึงไม่จีบตั้งแต่ตอนนั้นล่ะ
ทำไมถึงเว้นระยะไปตั้งเป็นเดือน

เขารอดูผลในสิ่งที่เขาทำ

มาตามสังเกตดูอาการก่อน

ถ้ามีอาการมีอาการเข้าเขาเข้าแก๊ป
เขาถึงค่อยเข้ามาในชีวิตไง
แล้วหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นเรื่องลักษณะแบบนี้
ฤทธิพิสวาสคือรักก็ไม่ได้รัก
แค่อยากจะเอามาครอบครอง

ตัวเชื่อมตัวหนึ่งที่อาจจะอาจจะนะ
ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นหรือเปล่า

เพราะว่าต้องบอกว่ามันไม่มีไม่มีวันไหน

แล้วรู้สึกว่าเขามอบความรัก

ดูแลก็ไม่ ดูแลอะไรก็ไม่เลยแบบโหมัน แล้วตัวแปรสำคัญ
อย่างหนึ่งคือคำนี้มันแวบเข้ามาในหัวคือผมไม่ได้

เขาหลุดมาคำนึงไงว่าเนี่ยเขาอุตส่าห์ไปผูกดวงให้

ไม่รู้เหมือนกันว่าอย่างที่เฟิร์นบอกว่า
เฮ้ยจริงแล้วเนี่ยเขากำลังหาใครสักคนหนึ่ง
มาเป็นเหมือนกับคอยตัวเสริม

เพื่อนหนูก็คิดแบบนั้นในตอนที่เล่าให้หนูฟัง

สมมุติว่าคนที่จะคบกัน

มันจะยิ่งแบบพุ่งพุ่งปี๊ดเลยนะ

คนนี้ดวงเช็คมาแล้ว

ก็เลยหาวิธีการสักอย่างหนึ่งแล้วทำ

จุดจบของคนถ้าเขาทำ

เรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย
เรื่องลักษณะแบบนี้ไม่ได้มีแค่เฉพาะนิยายนะ

ริง มันเหมือนมันลึกซึ้งมาก
บางอย่างเราก็ไม่อาจรู้ได้
ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นใจของคนเนี่ยน่ากลัวที่สุด

คนที่เขาอยากจะมาถ่ายทอดเรื่องนี้

ร่วมรายการสถานีผีดุของเรา

ทีมงานของเรานั้นกำลังรอเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่
แล้วก็รอเชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการของเราครับ

เราจะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟัง
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผี
ทางโซเชียลแบบนี้นี่แหละครับ
แล้วก็รวมไปถึงวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
เราก็จะมีรีลันให้ได้รับชมกันด้วยทาง
และวันนี้พวกเราชาวสถานีผีดุลาทุกท่านไปแล้วนะครับ

ผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

รับรองว่าเข้มข้นไม่แพ้เท่าสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ

ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ

อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟัง
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล

พร้อมที่จะพบคุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อย

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรารอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และแขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
แต่ไม่ใช่เรื่องราวของตัวเองครับ
เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับป๋าแจ่ม

ฟังจากวิธีการเล่าคุณเอ
ส่วนมากเราจะคุยกันผ่านโทรศัพท์

ส่วนมากก็จะมาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับป่าแจ่ม

มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา
ก็นำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับป่าแจ่ม

วันนี้คุณเอมาพร้อมกับเรื่องของยี่

แต่ว่ายังไม่เคยไปเล่าในรายการที่ไหน

แล้วก็เป็นผู้ไปเล่าในรายการเองนะครับ
แต่คราวนี้พอทางรายการสถานีผีดุ

ให้นำเรื่องมาเล่าในรายการเนี่ย

จะขอนำเรื่องนี้มาเล่าในรายการในวันนี้นะครับ
ซึ่งป๋าแจ่มก็อนุญาตมาแล้วเรียบร้อยนะครับ

ต้องย้อนกลับไปประมาณ ยี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับ

ต่อเนื่องถึงต้นปี สามเก้า เนี่ยนะครับ
ป้าแจ่มเนี่ยเขาจะมีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง
สมมุติว่าชื่อพี่เอก็แล้วกันนะครับ

แต่ผมไม่เคยเจอนะ อืม ครับ
สมมุติว่าพี่ชายของป๋าแจ่มเนี่ยชื่อพี่เอนะครับ

แล้วก็เขาจะชอบในเรื่องของงานศิลปะครับพี่แจ๊ค
งานวาดเขียนงานปั้นงานนาฏศิลป์อะไรพวกนี้
คราวนี้เขาก็อยากจะไปเรียนในส่วนของ นาตสิน
แต่ว่าทางครอบครัวทางคุณพ่อไม่เห็นด้วยครับ
เพราะว่าค่านิยมของคนในสมัยนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดไปเรียนทางหน้าตสิน
จบมาก็ต้องมามีอาชีพเต้นกินรำกินอะไรพวกนี้

คุณพ่อก็อยากให้ไปเรียนทางช่างมากกว่านะครับ
ก็เลยบังคับให้พี่เอเนี่ยไปเรียนที่โรงเรียนช่างแห่งหนึ่ง
พี่เอก็เขาก็ไม่ชอบแต่ว่าในเมื่อคุณพ่อให้ไปเรียน

เขาก็ไปเรียนผ่านไปฮะผ่านไปจนกระทั่งใกล้จะจบแล้วแหละ
คราวนี้หลังเนี่ยพี่เอเขาเริ่มไม่เข้าเรียน

แต่งตัวออกจากบ้านเหมือนว่าจะไปเรียน
รถเมล์ไป แต่ไม่เข้าเรียน พอขาดบ่อยๆเข้าเนี่ยทางโรงเรียนก็มีมีหนังสือมาถึงผู้ปกครองนะครับว่าเอ๊ะลูกไม่เข้าเรียนนะอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อก็เรียกมาถามซักไซไล่เรียงกันก็ได้ความว่าพี่เอเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า ครับ อืม
สาเหตุที่เขาไม่อยากจะไปเรียนเนี่ย
เพราะว่าเขาเข้ากับเพื่อนไม่ได้
คือในสมัยก่อนเราอาจจะเคยได้ยินมา
เรื่องของเด็กช่างมันจะมีเรื่องของต่างสถาบัน

คราวนี้ก็มีเพื่อนของพี่เอเนี่ย
เขาก็ไปมีเรื่องกับเด็กต่างสถาบัน
เขาก็เลยต้องการให้พี่เอเนี่ยมาร่วมด้วยเพื่อที่จะไปเคลียร์กัน

เพื่อนก็เลยหันมา มาแกล้งพี่เอแทน
เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากไปเรียน
นะครับก็เลยหลังก็เลยไม่ค่อยเข้าเรียนอย่างที่ว่า
คราวนี้พอทางคุณพ่อได้ทราบอย่างนี้
คุณพ่อก็ หลังเนี่ยคุณพ่อก็จะพูดพูดอยู่เสมอว่า
คือถ้ารู้อย่างนี้จะไม่บังคับลูก

คุณพ่อก็จะพูดคำนี้อยู่บ่อย
ก็โอเคหลังจากนั้นพี่เอเขาก็กลับไปเรียน

เขาก็ได้ไปบวชที่วัดแถวบ้านแห่งหนึ่งนะครับ

หลวงพี่เอเนี่ยก็ได้ไปรู้จักกับพระลูกวัดรูปหนึ่ง
ก็ระหว่างที่บวชก็สนิทกันคุยกันเนี่ยนะครับ
แล้วพระลูกวัดรูปนี้จะชอบชวนหลวงพี่เอเนี่ย
ไปทำความรู้จักกับบ้านหลังหนึ่ง

ติดกำแพงวัดเลยข้างวัดนะครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยเจ้าของบ้านจะเป็นคุณป้าท่านหนึ่งฮะ
อายุประมาณสักห้าสิบปี
คุณป้าท่านนี้เนี่ยเขาจะเปิดบ้านเป็นเหมือนกับสำนักทรงเนี่ยครับพี่แจ

แล้วก็ในชุมชนที่เขาอยู่ตรงนั้น
จะเป็นชุมชนที่คนเขาอยู่ดั้งเดิมสมุทรประการมานาน

มันก็จะมีเสียงลือเสียงเล่ามาเข้าหูอยู่บ่อยว่า
ป้าคนนี้ชอบทำพวกเสน่หยาแฝด
ให้มีหนุ่มมาติดพันธุ์มาอยู่ที่บ้าน
อะไรอย่างนี้ก็จะมีล่ำลือกันมานะครับ

หลวงพี่เอก็ได้ไปรู้จักกับป้าคนนี้

จนกระทั่งสนิทกันในระดับหนึ่งนะครับ

ในที่สุดหลวงพี่เอก็ศึกออกมา
พอศึกแกก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ

ก็ทางครอบครัวก็สังเกตเห็นว่า
พี่เอเนี่ยมีพฤติกรรมที่แปลกไป
คือเขาจะชอบเก็บตัวอยู่ในห้อง
ไม่ค่อยออกมาสูงสิงไม่พูดไม่คุยกับใคร

แล้วก็มีอาการเหมือนกับคนเหม่อลอยอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็พอวันดีคืนดีเนี่ยเขาชอบหายออกไปจากบ้าน
บางทีก็ไปแต่เช้ากลับก็ค่ำ
บางทีก็ไปข้ามวันไปเลยอีกวันหนึ่งถึงจะกลับมาที่บ้าน
พอบ่อยเข้าเนี่ยคุณพ่อก็เรียกมาถาม
ก็เรียกมาคุยบอกว่าไปไหนหายไปไหนมา

ก็พอสอบเค้นไปนานเข้า
พี่เอก็เลยยอมรับว่าเวลาเขาหายไปจากบ้านเนี่ย
เขาก็ไปที่บ้านป้าคนนี้นะป้าบ้าน ร่างทรงเนี่ยนะ
ใช่ครับเขาไปที่สำนักทรงนี้แหละนะครับ
คุณพ่อก็ห้ามเด็ดขาดห้ามเลยต่อไปนี้อย่าไปยุ่ง
ของพวกนี้อย่าไปยุ่งของไม่ดีเขาห้ามเด็ดขาด
แต่เขายังไม่ได้บอกนะครับว่าเขาไปเพื่ออะไรไปทำอะไร
ไม่ได้บอกครับ แต่ว่ามันก็เหมือนว่า อืมอืมอืม
คือทางครอบครัวเขาได้ยินเสียงเสียงเล่าลือมาแบบนั้น
ไม่ดีไม่ดีแน่นอนแกก็ไม่ให้ไม่ให้ไปยุ่งนะครับ

ในที่สุดสุดท้ายพี่เอเขาก็แอบไป

บางทีก็ไปข้ามวันจนกระทั่งครั้งหลังสุดเนี่ย
พี่เอเขาหายไปสองวันสองคืน ไม่เข้าบ้านเลย
ครับนะครับคราวนี้ทางครอบครัวรู้แล้วว่า

ก็มีคุณพ่อไปคุณแม่ไป
แล้วก็ป๋าแจ่มเองก็ไปด้วยไปตามพี่ชายนะครับ

เขาเป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะบ้านหลังไม่ใหญ่ชั้นเดียว

พี่เอเนี่ยนอนอยู่บนบนพื้นบ้าน
เขาใช้หมอนข้างที่เป็นรูปยาวหนุนหัว
แล้วข้างกันก็มีป้าคนนี้

หนุนหัวด้วยหมอนข้างใบเดียวกัน อืม
พอเห็นภาพแบบนี้ชัดเลยครับ

คราวนี้ก็จะดึงตัวพี่เอเนี่ย

แต่ว่าทางคุณป้าเจ้าของบ้านเนี่ย

อย่าเพิ่งเอาเขากลับไปตอนนี้เลย

อีกไม่เกินสามเดือนเขาจะตาย

คุณพ่อได้ฟังก็ยิ่งยิ่งโกรธสิครับว่า

สุดท้ายเขาก็ลากพี่เอกลับมาที่บ้าน

แก้ของแก้คุณสัยอะไรพวกนี้นะครับ

เล่าเรื่องให้หลวงพ่อฟัง

ให้เอาน้ำล้างหัวกระดาย

แล้วเอาน้ำนั้นไปให้พี่เอกิน

แล้วก็มาทำตามที่หลวงพ่อบอกไว้

เป็นคนไปกรอกเอาน้ำล้างหัวกระดายตรงนั้น

อาการเหม่อลอยเริ่มดีขึ้น

ครอบครัวก็โอ้มันได้ผล
หายแล้วแก้คุณสัยได้แล้ว
นะครับคราวนี้จังหวะนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่
ป๋าแจ่มเนี่ยเขาสอบติด
ได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนทหารแห่งหนึ่งกันแล้วกันนะครับ

เขาก็ต้องไปอยู่ข้างในแบบกินนอนนะครับ

เพราะฉะนั้นในช่วงที่เขาอยู่ในโรงเรียนจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย
เขาก็จะขาดการติดต่อกับทางบ้าน

ติดประต่อเรื่องของพี่เอมากนักนะครับ

พี่เอเขาก็พอเขาหายแล้วเขาก็ไปสมัครงาน
เสร็จแล้วเขาก็ได้งานโรงงานแห่งหนึ่ง

จากวันที่คุณพ่อไปลากพี่เอกลับมาจากบ้านบ้านร่างทรงเนี่ย
จนถึงวันนี้เป็นเวลาประมาณสักสี่เดือน
คือมันเลยมันเลยกำหนดสามเดือนที่ที่เขาขู่ไว้แล้ว

ครับ คือมันเลยแล้วฮะเขาก็บอกว่าโอ้งั้นไม่มีปัญหาแล้ว

ก็เวลาผ่านไปคราวนี้มันมีอยู่อยู่วันหนึ่งเป็นวันเสาร์
ป่าแจ่มเขาก็กลับมาที่บ้านนะฮะ

บ้านเขาจะเป็นบ้านบ้านสองชั้นนะครับ

ประตูรั้วเนี่ยเขาจะทำด้วยเหล็ก
แล้วก็มีแผ่นสังกษีเก่าตีปิด
เวลาจะเปิดเนี่ยมันจะเป็นบานเลื่อนต้องเลื่อนเปิดออกมา

มีสังกษีแล้วเป็นบานเลื่อนเนี่ย

จะเสียงดังคลืดเลยจะรู้เลยนะครับ
พอถัดจากประตูรั้วเข้าไปก็เป็นใต้ถุนบ้านโล่ง ครับ

ซ้ายขวาจะมีห้องอยู่ฝั่งละห้อง
ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องนอนของป่าแจ่ม

แจ่มเขาจะนอนเตียงที่ติดกับประตูครัวที่เปิดไป
ส่วนคุณยายจะอยู่เตียงทางด้านติดหน้าต่าง
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามห้องนี้จะเป็นห้องของพี่เอ

พอถัดเข้าไปก็เป็นโซนของของห้องครัวแล้ว
ส่วนชั้นบนก็เป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่เขา

คราวนี้วันนั้นเป็นวันเสาร์
แจ่มเขาก็กลับมาพักที่บ้าน
ใช่ไหมครับแล้วก็พอดีวันนั้นมีญาติเขาคนหนึ่ง

เป็นผู้หญิงผมสมมุติว่าชื่อน้องบีแล้วกันนะครับน้องบี
น้องบีเนี่ยเขามีลูกอ่อนอายุประมาณ สามสี่ เดือน
พอดีวันนั้นเนี่ยเขาพาลูกกลับมามาเที่ยวหายายมาเยี่ยมยาย
ที่บ้านเนี้ยแล้วเขาก็จะพักอยู่ที่บ้านหลังเนี้ย
ประมาณสักสองสามวันในระหว่างที่เขากลับมากลับมาเยี่ยมเนี่ยนะครับ
พอวันนั้นวันเสาร์ปุ๊บทีนี้พอน้องบีมาเนี่ย

เขาก็เลยจะออกไปนอนตรงใต้ถุนด้านนอก
คราวนี้ยายก็เลยบอกว่าอ๋องั้นเดี๋ยวยายไปนอนเป็นเพื่อน
ยายก็ไปนอนเป็นเพื่อนน้องบีแล้วก็หลาน
เพราะฉะนั้นป่าแจ่มเนี่ยเขาก็จะนอนคนเดียวในห้อง
จากที่ว่ามีคุณยายนอนอีกเตียงหนึ่งใช่ไหมฮะ

จนกระทั่งดึกไม่รู้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้

ระหว่างที่หลับอยู่นะก็มีเสียงกระแอมมา ครับ
เขาก็เลยตื่นแล้วก็แบบหันไปดูพองกหัวไปดูอ้อ

ใส่ผ้าถุง ใส่เสื้อสีขาวคอกระเช้า
นอนหันหลังให้ป่าแจ่มหันหน้าไปทางหน้าต่าง

ก็ไม่ว่าแล้วแกก็ล้มตัวลงไปนอนแล้วก็หลับต่อไป
พอเช้ามาปุ๊บแกก็เลยไปถามยาย
ยายไหนบอกจะออกไปนอนกับน้องมันอะ
ก็พูดยังไม่ทันขาดคำยายก็สวนมาเลยฮะ
กูก็นอนกับมันเนี่ยกูก็ออกไปนอนอยู่กับหลานเนี่ยทั้งคืน
ไม่ได้ไปนอนที่ไหนหรอกกูนอนอยู่มันทั้งคืนเลย
แจ่มแกก็แล้วเมื่อคืนเราเห็นใครวะ
ก็เห็นยายนอนอยู่อย่างนั้นไง อ่าก็เห็น
แต่แกก็แบบแกก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะ
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เคยเล่า ครับ

เราฝันไปมั้งหรือเราอาจจะตาฝาดอะไรอย่างนี้

ก็มันก็เป็นวันอาทิตย์วันนั้นใช่ไหมครับ
แจ่มก็กลับเข้าไปอยู่ในโรงเรียนเย็นวันอาทิตย์
ก็ผ่านไปวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคาร

อยู่ดีก็มีครูฝึกของป่าแจ่ม

เฮ้ย มึงกับพี่ชายมึงเนี่ยสนิทกันไหม

ก็พี่ น้องกัน ก็ต้องสนิทกันนะครับมีอะไรครับพี่น้องกันอืม
เขาบอกว่าเออพี่มึงอะตายแล้ว
ป้าแจ่มฮะก็เหมือนพี่แจ๊คเลยฮะ
แล้วแกขำกันเฮ้ยบ้าจะตายได้ไง
วันอาทิตย์เนี่ยยังคุยกันอยู่ก่อนผมเข้ามาเนี่ย
ผมยังแซวมันอยู่เลยจะตัดผมทรงนั้นทรงนี้ดีไหม

ขำครูฝึกก็บอกมึงจะมาขำอะไร

แล้วก็เดินขึ้นห้องไปเก็บของเก็บของเปลี่ยนชุดลงมา

แล้วก็ไม่ได้คุยนะฮะในรถไม่ได้คุยไม่ได้ถาม
คือแกยังงงอยู่ว่า มันจริงหรือเปล่า แก งง อืม อืม

พอไปถึงเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ญาติก็เข้ามากอดป่าแจ่มร้องไห้

ก็พอสงบสติอารมณ์ได้

ก็คุณแม่เนี่ยเป็นคนเล่าให้ฟัง

คุณแม่กำลังนั่งรถสองแถวจะไปทำงาน

ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงงานที่พี่เอทำนะครับ ครับ

พอดีรถมันไปจอดติดไฟแดงอยู่ตรงสี่แยก

คราวนี้พี่เอเนี่ยเขาเข้ากะดึกเมื่อคืน

แกก็มายืนรอรถอยู่ตรงแยกนี้พอดี

แม่ก็เห็นแล้วอ๋อลูกชายกำลังยืนรอรถอยู่
คราวนี้เนี่ยครับอยู่ดีในระหว่างนั้นเนี่ย

มีเพื่อนของพี่เอคนหนึ่งเดินข้ามถนนมาก่อน

เดินข้ามมาแล้วก็มาหยุดรอที่เกาะกลาง ครับ

เหมือนพาเดินยายเดินข้ามถนน
ใช่พายายเดินข้ามถนนเดินตามมา
พอเขาเดินมาจนถึงกลางถนนเนี่ย
อยู่ดีมันมีรถสิบล้อคันหนึ่ง

ก็ไปเบียดแท็กซี่ที่จอดติดไฟแดงอยู่คัน
เบียดพอเบียดแล้วก็แถถลายมา
แล้วก็พุ่งมาทับร่างของพี่เอ

แล้วมองเห็นเหตุการณ์อยู่ตลอด โอ้โห

พอจอดรถได้ทำท่าจะหนี คนขับแท็กซี่ที่โดนเบียดก็รีบลงไป
ช่วยล็อกตัวแล้วก็ส่งตำรวจ คราวนี้ทางเนี้ยทางฝ่ายที่โดนชนเนี่ยก็ชุลมุนนะฮะมูลนิธิเริ่มมาตำรวจมาคนไทยมุงมาเยอะแยะเลยเขาก็มาเก็บศพอะไรกันไป ครับ

คราวนี้พอเก็บศพไปปุ๊บเนี่ยคุณแม่ก็บอกว่า

แต่คุณแม่บอกมันมีอีกคนนึงมันมียายอีกคนนึง
เอยืนยืนจุงมือเดินมา
ใช่เขาจูงมือเดินข้ามถนนมา

เพื่อนของพี่เอที่เดินข้ามถนนมาก่อน

เขาก็เห็นว่าพี่เอจูงมือยายเดินมา

ทุกคนก็บอกเอ้ยงั้นหาหาศพ

ยายเนี่ยอันตรฐานหายไปแล้ว

คราวนี้พอป่าแจ่มเขาฟังคุณแม่เล่าเนี่ย

คุณยายที่ว่าเนี่ยลักษณะเป็นยังไง อืม

ยายเนี่ยอายุประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบนั่นแหละ

ใส่เสื้อคอกระเช้าลายลูกไม้สีขาว

อายุรูปร่างประมาณนี้อะไรอย่างนี้

ที่เห็นอยู่ ที่เขาเห็นคืนนั้น

ลักษณะที่แม่เล่าเนี่ยคนเดียวกันเลย

แจ่มเขาก็ไม่ได้พูดถึง

ที่เขาตั้งสวดศพอยู่ที่วัดนะ

คราวนี้เนี่ยในโซนบ้านของป่าแจ่ม

รู้จักกันหมดเพราะฉะนั้นพอมีงานศพของพี่เอ

เดือนก็บอกไปกันเถอะเดี๋ยวเฝ้าบ้านให้

เปิดไฟสว่างทั่วบ้านเลยฮะแต่ทุกคน

คราวนี้พอเวลาสักประมาณสักทุ่มหนึ่ง

เข้าไปในห้องของของป่าแจ่มกับยายนะฮะ

เขาเลยพาลูกไปนอนดูทีวี อืม
ในระหว่างที่นอนดูทีวีอยู่เนี่ยนะครับ

เปิดประตูรั้วคือ

สงสัยคนที่ไปงานศพลืมของอะไรมั้ง

เพราะเตียงที่เขานอนมันอยู่ติดกับประตูเลย
จะได้ยินแต่มีประตูห้องกั้นฝั่งนี้นะครับ
แต่ได้ยินว่ามีเสียงคนเปิดประตูครัวเข้าไป ครับ

แล้วก็ได้ยินเสียงเปิดประตูตู้เย็นตึก
ได้ยินเสียงเหมือนคนค้นหาของกินอะไรในตู้เย็น

อยู่ดีมีคนเปิดประตูเข้ามาครับพี่แจ๊ค

แล้วมายืนอยู่ปลายเตียง

เขาช็อกเขาสั่นเขาบอกเขาสั่นทั้งตัวเลย
น้ำตาไหลพรากจะร้องก็ร้องไม่ออก
คือแบบได้แต่ช็อกตะลึงอยู่อย่างนั้นนะ

สักพักหนึ่งแกก็กลับหลังหันเปิดประตูออกไป
ได้ยินเสียงเดินออกไปแล้วปิดประตูรั้วคือ

บีเนี่ยก็ร้องไห้ตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนกระทั่งสี่ทุ่ม
คนที่ไปงานศพกลับมาก็เห็นร้องไห้อยู่

เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเจอเจอพี่เอมาแบบนี้

จะสวดศพก็คือวันวันพุธ

ก็ไปงานศพกันคืนที่สองเนี่ยแต่คืนนี้น้องบีไม่อยู่แล้วนะครับน้องบีไปวัดด้วย

บ้านแล้วก็ไปไปที่วัดด้วย

เป็นคู่พ่อลูกอยู่คู่นึงเดินทางมาจากทางภาคใต้
ไม่มีที่นอนเพราะว่าห้องมันเต็มแล้ว

พอไม่มีที่นอนเขาก็เลยไปนอนในห้องของพี่เอ

ก็โดยให้คนเป็นพ่อเนี่ยนอนบนเตียง
แล้วก็คนเป็นลูกเนี่ยก็เอาที่นอนมาปูข้างล่าง

ก็หลับไปผ่านไปไม่มีอะไรจนถึงเช้า

ป้าที่อยู่ข้างบ้านเขาญาติญาติกันนะฮะ
เป็นคุณป้าเขาก็เดินมาเดินมามาหาที่บ้าน
แล้วก็มาถามทุกคนว่าเฮ้ย เมื่อคืนอะ

กูเห็นมันเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดไฟทั้งคืนเลย อ่า
ผีป่ะเนี่ย เฮ้ยกลัวนะเนี่ย

ไอ้สองคนนี้มันนอนอยู่พ่อลูกเนี่ยไม่มีอะไร
แต่น้องน้องผู้ชายที่เป็นลูกเขาพูดขึ้นมาครับ
พูดขึ้นมาคำเดียวบอกว่ามีครับ

พ่อก็นอนบนเตียงหลับไปแล้ว
ส่วนน้องเนี่ยเขาจะนอนเขาก็ปิดไฟ
คือสวิตช์ไฟสมัยก่อนมันเป็นแบบแบนใหญ่อะพี่แจ๊ค

แล้วไฟสว่าง ไฟเปิดขึ้นมา
เขาก็เอ้ยสวิตช์มันเก่ามั้ง

ก็ไม่เป็นไรลุกขึ้นมาปิดเป๊กไฟดับ

เป๊กเปิดไฟติดอีกครับ

รอบที่สามแล้วนะฮะลุกขึ้นมาปิดเป๊ก

คราวนี้รอบนี้มันเป็นอย่างนี้ครับพี่แจ๊ค
เป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเป๊กเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด
เปิดปิดอย่างเงี้ย มีคนลุกดูดิ เนี่ยเขาเล่าบอกเปิด

ผีเขาก็เลยพูดบอกเออรู้แล้ว
ว่ามา ขอนอนก่อนมันดึกแล้ว ขอนอนก่อนปิด ครับ
ไฟปิดไฟ เป๊กสุดท้ายไฟดับแล้วก็ปิดไปก็นอน
เลยเหรอ เออ ครับ อันนี้คือเหตุการณ์ของคืนวันที่สองที่เกิดขึ้น เป็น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
ก็ไปงานศพสวดศพอะไรปกติก็คืนนั้นก็ไม่เจออะไร แต่พอเช้ามา คุณน้าข้างบ้านอีกอีกหลังหนึ่ง อ่า
เดินมาอีกแล้วเดินมาแล้วบอกว่าเมื่อคืนไอ้เอมันมาหา
พาแม่ไปที่วัดวัดนี้นะ บอกชื่อวัด มานะครับ ให้ไปหาหลวงพ่อชื่อนี้นะ อะก็ในฝันก็คือบอกแบบนี้ คราวนี้พอวันนั้นทุกคนก็เลยพาคุณแม่ไปคือไม่รู้ว่าวัดวัดนี้อยู่ตรงไหนนะ อืม ครับอืม
เขาก็ไปค้นหากันปรากฏมีจริงมีวัดชื่อนี้จริง
ซึ่งก็ไม่ไม่ไกลจากบ้านนักครับ พอเจอวัดแล้วก็เข้าไป
ไปถามหาหลวงพ่อชื่อนี้ มีจริงครับ ก็มีอีก
มีหลวงพ่อชื่อนี้จริงจริงแล้วก็พอเข้าไปเนี่ยที่กุฏิท่าน
เหมือนว่าท่านนั่งรออยู่แล้ว พอทุกคนเดินขึ้นไปท่านบอก
เอามามาโยมมารู้แล้วรู้แล้วมามามา ทุกคนก็เข้าไปกราบท่าน
แล้วท่านก็พูดขึ้นมาบอกว่า ไม่มีอะไร
มันเป็นแค่ความกังวลอย่าไปคิดมาก
เดี๋ยวหลวงพ่อทำน้ำมนต์ให้เดี๋ยวพรมน้ำมนต์แล้วก็จะดีขึ้นนะ
สบายใจนะแกก็ทำน้ำมนต์แล้วก็พรมน้ำมนต์ให้
ทุกคนก็โอเคได้รับน้ำมนต์ก็กลับมาคุณแม่ก็สบายใจขึ้น
แกก็นอนหลับได้อะไรได้นะครับ ก็เหตุการณ์ก็ผ่านไป
คือหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนโน้นเจอพี่เอมาเข้าฝันบ้างโน่นนี่นั่น
แจ่มเองก็เคยเจอ ถ้าวันไหนที่คุณแม่แบบไม่สบายอย่างนี้
ไม่สบายอะไรประมาณนี้ นะครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้มีใครที่เจอแบบ
เป็นตัวเป็นตนกับพี่เออีกเลย
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยยี่สิบหกปี

ก็แทบจะไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้
เรื่องเรื่องการเสียชีวิตของพี่เออยู่เลย
จนกระทั่งเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ
เมื่อรายการสถานีผีดุติดต่อผมมา ครับ
ให้นำเรื่องมาเล่าแล้วผมก็ตัดสินใจว่าจะนำเรื่องนี้มาเล่า
ผมก็ได้ไปขออนุญาตป่าแจ่มไปคุยกับป่าแจ่มว่า
ขอเอาเรื่องนี้มาเล่านะ ป๋าแจ่มก็อนุญาต อืม

พอวันรุ่งขึ้นในระหว่างที่แกนั่งอยู่หน้าบ้าน

แกกำลังเอาหยวกกล้วยมาสับ
แกจะทำปุ๋ยใส่ต้นไม้นะครับ ในระหว่างทำงานอยู่เนี่ยอยู่ดีคุณยาย กับคุณน้าก็มานั่งคุยกันอยู่ข้างๆ เขาคุยกันเองนะเขาไม่ได้คุยกับป๋าแจ่มแต่ แกได้ยินนั่งใกล้ๆกัน เขาพูดเรื่องพี่เอขึ้นมาครับ อืม อืม
คุณยายก็เลยเล่าบอกว่าคือคุณยายเนี่ยจะสนิทกับพี่เอ
คุณพ่อของป่าแจ่มเนี่ยเขาจะเป็นคนดุ

แต่มีอะไรเขาจะบอกยายเพราะฉะนั้นเขาจะสนิทกัน

ตอนที่พี่เอเขาจะเสียชีวิตเนี่ย อ่า
ตอนนั้นเนี่ย คุณป้าร่างทรงที่ว่าทำเสน่ห์เนี่ย อืม
ได้มาทักพี่เอ บอกว่าตอนนี้ชะตาถึงคาด
เขาจะต้องเสียชีวิตภายในสามเดือน
แต่มีวิธีแก้คือให้มาปฏิบัติธรรม
นั่งสมาธิกับเขาสามวัน
เพื่อเขาจะทำเหมือนพิธีแบบต่อต่อชะตาต่อชีวิตให้อย่างนี้ต่ออายุให้อย่างนี้
แล้ววันที่คุณพ่อไปลากพี่เอกลับมาเนี่ย

ยังไม่อ๋อเหรอ เอามันไม่ได้เป็นการทำคุณสัย
ไม่ใช่อะ เป็นวันที่สองฮะ

แจ่มเข้าใจผิดว่าป้าคนนั้นทำคุณสัย

คิดอยู่แบบนี้ยี่สิบหกปีผ่านไป
เพิ่งจะมาเฉลยเมื่อตอนจะมาเล่าในรายการนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองครับ

นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ ยี่สิบหก ปีแห่งความหลังครับ

คือด้วยผมว่าด้วย
ด้วย ภาพลักษณ์ของสำนักทรงตำหนักทรงนี้ก่อน
เพราะชาวบ้านเขาพูดกันหนาหูไง

พอมันเกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ลูกหลานตัวเองบังเอิญไปอยู่ที่นั่นน่ะ
โดยที่ไม่ได้ถามไม่ได้รู้ความจริงด้วยซ้ำ
เห็นว่าไปนอนสภาพแบบนั้นคือได้กันแล้ว

ลูกตัวเองโดนคุณป้าคนนี้ทำเสน่ห์ใส่แน่นอน โดนของ

เพราะป้าคนนี้ก็บอกแล้วว่าถ้าเอาไปอะ

ตอนนี้มันไม่ได้เป็นการทำคุณสัยนะครับ
แต่มันเป็นการสะดอกเคราะห์ต่ออายุ

ถ้าตอนนั้นคุณป้าเจ้าของสำนักทรงนั้นพูด

คือไม่แน่ใจว่า เขาเชื่อไปแล้วว่าป้าคนนี้เป็นคนไม่ดี

ใช่ไงอาจจะไม่ฟังแล้วเพราะว่ารู้แล้วว่าพ่อ
ข้อมูลมันถูกฝังอยู่ในหัวแล้วว่า

ทำแต่ของต่ำทำแต่ของไม่ดี

เขาก็เลยอยากจะให้เล่าให้ถูก

จึงมาเฉลยเอาก่อนที่จะมาเล่านี่เองครับ

ทำไมคุณแม่ต้องเห็นว่า
พี่เอเดินจุงมือคุณยายอะ
เรื่องนี้เนี่ยป๋าแจ่มเขาก็พูดอยู่เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า อืม

มีพระภูมิเจ้าที่มีพระอะไรเยอะแยะเลย
ถ้าเป็นวิญญาณหรือผีธรรมดาเนี่ย

แจ่มเขาก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นจริง

หรืออาจจะเป็นเจ้ากรรมในเวรที่ทำให้

พาข้ามมาจุดนั้นมันด้วยอะไรก็ไม่รู้
รถสิบล้อมาชนพอดี

หลวงพ่อท่านอาจจะประมวลจาก

แล้วก็ตัดสินไปเลยว่าโดนของ

ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงพูดแบบนั้น

หรืออีกในนัยยะหนึ่ง

คนทุกคนผมว่าเขาถูก

ว่าคุณจะต้องมาตรงนี้
มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นกับคุณแบบนี้

ทั้งหมดเลยคือเรื่องของพรมลิขิต

มันแตกต่างกันอยู่แล้ว นะครับ

ช่วยเขาได้ โหเฮ้ยยี่สิบหกปีแห่งความหลังคุณเอ
วันนี้คงจะได้รับรู้กันแล้ว
สำหรับเรื่องราวของพี่เอ

แล้วก็ต้องอโหสิกรรมให้กับคุณป้าเจ้าของตำหนักทรงนั้นด้วยนะ
ว่าเขาเป็นคนที่ทำคุณสายมนต์ดำใส่พี่เอ
โอ้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ ความเชื่อเรื่องของ
คุณสัยมนต์ดำผมว่ามันก้ำกึ่ง มันมีเส้นบางกั้นอยู่
ถ้าเราข้ามความเชื่อไปมันจะกลายเป็นความงมงาย
เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คนเรางมงาย
มันก็จะกลายเป็นความที่มันมีแต่ความสูญเสีย
มันมีแต่ความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นอยู่ตรงกลางเดินทางสายกลางดีที่สุด เอาละฮะ ครับผม
วันนี้สถานีผีดุขอบคุณคุณเอนะครับ
ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้กับพวกเราได้รับฟังกัน

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญแบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรานั้นรอเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในสัปดาห์หน้าวันศุกร์สี่ทุ่มตรงนะครับ
อย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฝังประสบการณ์

เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลแบบนี้

และหลังจากนั้นค่ำคืนของวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
อย่าลืมติดตามรับชมสถานีผีดุ

รับรองว่าหลอนขนหัวลุกกันอย่างแน่นอนครับ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ

ขอบคุณคุณเอกครับ ครับ ขอบคุณครับ
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
แน่นอนครับว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
จะได้ไม่พลาดคลิปต่างจากทางสถานีผีดุของเราครับ
แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
อย่าเก็บเรื่องราวของคุณไว้คนเดียวส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุของเรานั้นนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณท็อฟฟี่ครับสวัสดีครับคุณท็อฟ ฟี่ สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ไม่ใช่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบนะคนละคน อันนั้นอันนั้นผู้ชาย นะคุณท็อฟฟี่ครับเราคุยกันก่อนหน้านี้หนึ่งครั้งผ่านทางสายโทรศัพท์ ไม่ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ระทึกขวัญคืนเก็บเห็ด นั่นคือการเล่าครั้งแรก ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็รู้สึกประมาพี่แจ๊คถ้าหนูเล่าไม่ดียังไงต้องขอโทษด้วยนะคะโอ้โหคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
แต่พอเล่าออกมา มันกลายเป็นกระแสมันกลายเป็นเรื่องที่พูดถึงกันกับเรื่องนี้น่ากลัวมาก นะฮะ ค่ะ
จนตัวของคุณท็อฟฟี่เนี่ยเราต้องเชิญมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา ค่ะ
วันนี้แน่นอนครับมาสถานีผีดุของเราต้องมีเรื่องเรื่องเล่ามาแบ่งปันกัน
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องของเขย่าขวัญวัยเด็ก ค่ะ
เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง

ก็คือหลังจากเข้าป่าออกมาเนี่ยค่ะ ก็คือไล่ไล่ตาม อืม
ประมาณสิบเอ็ดสิบสองเป็นไงครับเรื่องนี้ ค่ะ
เรื่องนี้นะคะถ้าจะให้เราต้องย้อนไปถึงเรื่อง สถานที่ก่อนก็คือบ้านเราเนี่ย เป็นบ้านที่อยู่ติดกับป่าช้า
ก็คือตอนแรกอะค่ะพ่อเขาซื้อบ้านที่ติดกับถนนใหญ่ แล้วทีเนี้ยด้วยด้วยความชอบเกษตรกรของเขาอะเขาจะเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ปลูกผักอะไรเงี้ยแล้วไก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันชอบโดนรถชนพี่แจ๊ค เขาก็เลยเลือกไปเลือกซื้อที่แบบ บ้านที่อยู่เป็นเป็นบ้านสวนนะคะเพื่อที่จะทำบ้านสวน
ทีนี้ไปได้ที่ที่มันติดกับป่าช้า มันเป็นที่ที่ ทาอยู่ท้ายสุดหมู่บ้านแล้วก็ติดกับป่าช้า
หน้าบ้านวิวดีมากก็คือเป็นสี่แยก
โอ้โหหมายถึงว่าบริเวณประตูหน้าบ้าน ตรงกับสี่แยกเลย
ใช่ค่ะเป็นสี่แยกแล้วก็ทางที่อยู่ข้างรั้วก็คือข้างบ้านเราตรงไปเรื่อยค่ะมันจะเป็นป่าช้า แต่ว่าก็จะอยู่คนละฝั่งกับสวนบ้านเรา อืม อืม
ก็เนื้อที่ประมาณห้าไร่ได้พี่แจ๊ค ก็จะมีสระบ่อเลี้ยงปลาค่ะแล้วก็มี สวนผลไม้มีมะม่วงอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็น้อยหน่าเนาะที่พ่อชอบปลูก อืม
แล้วก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวด้วยพี่แจ๊คทีเนี้ยเรื่องเนี้ยค่ะมันเกิดเพราะว่า เราไปเลี้ยงวัวเนี่ยแหละ
อ่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะเด็กบ้านนอกเนาะเสาร์อาทิตย์พ่อก็บอกว่าเออไปเลี้ยงวัวให้หน่อยไปเลี้ยงวัวใกล้ๆบ้านให้หน่อยอะไรเงี้ยแล้ววัวสิบสี่ตัวเราก็ไปกับพี่สาว ครับ
แต่วันนั้นอะแม่เขาบอกว่าเออเจอฟืนอะไรก็เก็บมานะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาสุมไฟไล่ยุงให้วัว อะไรประมาณเนี้ยค่ะเราก็เล่นกันมาเรื่อยจนถึงจังหวะเอ่อตอนกลับแล้วเราก็ลืมไปว่าอ้าวแม่บอกให้หาหาฟืนมาด้วย อืม

ใช่ใช่ใช่ค่ะเราก็บอกว่าเออช่างมันไม่เป็นไรหรอกเราเจอที่ไหนเราก็หยิบมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าเรากลับช้ากว่าปกติพี่แจ๊คแล้วก็ที่เนี่ยค่ะมันมันอยู่ท้ายหมู่บ้านเนาะแล้วก็ติดกับป่าช้าหน้าบ้านมีสี่แยกแล้วแล้วแยกที่ตรงข้างบ้านเราค่ะตรงไปเรื่อยมันจะเป็นป่าช้าแล้วเราอ่ะชินกับทางตรงเนี้ยเพราะว่า
มันจะเป็นทางลัดไปโรงเรียนได้ ก็คือบ้านเราผ่านวัดผ่านป่าช้าผ่านวัดแล้วก็เป็นโรงเรียนค่ะพี่แจ๊ค เราเดินทุกวันเราก็ไม่กลัวหรอกทีเนี้ย เวลาเราไปเลี้ยงวัวมันก็ต้องผ่านป่าป่าช้าตรงเนี้ย ตอนไปไม่มีปัญหาแต่ทีเนี้ยตอนกลับอะค่ะตอนกลับมันเริ่มจะช้าแล้วเพราะว่ามันมีการดึงฟืนอะไรมาด้วย ทีเนี้ยค่ะพอมาถึอืม ครับ อืม งเอ่อ มันน่าจะเป็น ต้นต้นของ อีกทิศหนึ่งของป่าช้านะคะมันจะมีต้น กระบอกใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ซึ่ง อืมครับ

มีคนในหมู่บ้านนะคะที่เอาเชือกพันแขนอะแล้วโดนวัวลากไปใช่ไหมเราก็เลยปล่อยเรากลัวมันลากเราเราเลยปล่อยเชือกทีเนี้ยค่ะพอมันทำอีท่านั้นแล้วอะมันก็วิ่งเลยพอมีตัวหนึ่งวิ่งพี่แจ๊คมันวิ่งไปหมดเลย ใช่ค่ะเหมือนมันเจออะไรก็ไม่รู้ตรงต้นกระบอกนั้นอะ แต่เราอะเป็นเด็กเราก็ไม่เห็นอะไรเนาะเราก็เห็นแต่ว่าสิบสี่ตัววิ่งหมดเลยเหรอ วัวมันตกใจพี่

เขาบอกว่าตอนแรกอะเหมือนเหมือน ลากลากอะไรเหมือนเขาเราบอกว่าลักษณะเหมือนรากต้นไทรอะ แต่ดูดีๆมันเป็นผมพี่แจ๊คมันปลิว ใช่พี่แจ๊คปลิวปลิวปลิวพอตอนแรกเขาเขาเห็นเหมือนเหมือนอะไรไหวๆ เขาก็คิดว่าเออเหมือนรากต้นไทรแต่ต้นต้นนี้มันเป็นต้นกระบอกนะไม่ใช่ ต้นอืม อ๋อเป็นผม อืมอืมอืม ไทร พอเขาสาดไฟไปอะค่ะถึงถึงรู้ว่ามันเป็นผู้หญิง แล้วก็ห้อยหัวลงมาลิ้นยาวแล้วก็ผม ผมปลิวห้อยอย่างเงี้ยค่ะ อืม อ่า
ทีนี้เขาก็วิ่งเลยตะเลิดเลยแล้วบ้านเราอยู่ติดอยู่ติดกับป่าช้าอยู่ติดกับนี่นอกผ่านมาทีนี้เสร็จปั๊บเขาก็ตะเลิดมาพ่อก็เลยเห็นถามว่าเขาก็เล่าให้พ่อฟังว่าพ่อก็คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของเปรตเพราะว่าก็คือความดุเขาออกมาหลอกหลอนอะไรประมาณนี้ครับพี่แจ๊คแล้วทีนี้สัตว์มันน่าจะเห็นแต่เราไม่เห็นมันก็น่าจะ

เราเลี่ยงที่จะไปตอนที่แบบมันใกล้มืดใกล้อะไรเงี้ย คือถ้าเป็นกลางวันแสกๆเนี่ยผ่านได้โอ เค ผ่าน ได้พี่แจ๊คแต่เราก็รู้สึกกลัวนะ ไม่กลัว ใช่พี่แจ๊ค นี่แค่ตอนเย็นๆนะแล้วถ้า สมมุติว่ามีเหตุที่จะต้องผ่านไปตอนดึกๆตอนกลางคืนอะ จะทำไงอะ คงไม่ไหว ก็คงต้องไปกันหลายๆคน หรือไม่ก็เลี่ยงที่จะไปทางอื่นเลยพี่ แจ๊คอาจจะอ้อมไป ใช่ค่ะ โรงแรมอืมครับ อืม ฮะ นั่นคือเรื่องแรก เห็นบอกว่า วันนี้มีมาฝากเราทั้งหมดเนี่ยประมาณสักสามเรื่อง
ด้วยกัน เรื่องที่สอง อืม ค่ะ เรื่องที่สองนะคะก็ เอ่อมีวันหนึ่งเราเลิกเราเลิกโรงเรียนมานะคะเราก็นั่งเล่นอยู่ท้ายสวนเนี่ยแหละอ่าแล้วไอ้กอยอะค่ะเพื่อนเราอะมันก็บอกมาชวนมาชวนไปเล่นกันบ่ายสามโมงแล้วนะบ่ายสามโมงก็ยังยังเล่นได้อยู่ยังไม่ยังไม่มืดนะคะ เขาก็บอกว่าเครับ อืม อืม อืม ครับ ออเราไปเล่นในป่าช้ากันไหมเรา ก็ถามว่าจะไปจะไปเล่นอะไรในป่าช้าเขาก็ บอกว่าจักจั่นมันร้องอะเราไปจับจักจั่นกันดีกว่า อืม อืมเดี๋ยว
พี่ชวนชวนไปเล่นในป่าช้าใช่พี่แจ๊กคือได้ความว่ามันเป็นป่าช้าน่าแรงค่ะพี่แจ๊กมันไม่น่ากลัวนะคือใบไม้มันร่วมหมดเลยอะมันแห้งกรอบแกะมันไม่น่ากลัวนะเพราะว่าเราอยู่บ้านใกล้ป่าช้าไงพี่แจ๊กก็คือถ้าเรามองเราอยู่บนบ้านชั้นสองอะเรามองไปเราก็เห็นป่าช้าเขียวแล้วอะมันอาจจะมองมันเวลาเราเห็น

แล้วทีเนี่ยเรามองไปอะถัดไปจากตรงนั้นอะมันเป็นหลุมตะหมัดอะค่ะคือแกเพิ่งเสียเพราะว่าแกรู้สึกจะอาหารเป็นพิษก็คือมีอาการท้องเสียเป็นหลุมฝังศพของคุณตาคนนึงใช่ใช่ชื่อตะหมัดแกชื่อตะหมัดทีเนี่ยเรามองเรารู้แล้วเราไม่อยากไปใกล้ไงค่ะเราไม่อยากไปใกล้ทีเนี่ยตาเราก็มองไปเราก็สายห่วงแต่เราไม่พูดอะไรเน
หมัดขี้อัดขี้ซัดพูดประมาณนี้พี่แจ๊ค
แปลว่า ก็คือแกท้องเสียแล้วแกเสียชีวิตอะ
ไปเต้นล้อเลียนคนตายใกล้กับหลุมศพของคนตาย

นางคงจะทำลักษณะแบบนี้
เราก็ไม่พูดอะไรเพราะว่าเรามีบทเรียนมาแล้วพี่แจ๊

เราก็เฉยเราก็เฉยทีเนี้ยเราก็ไม่กล้าเข้าไป
ทีนี้สักพักนึงอะค่ะ อ่าไอ้ก้อยอะน้องของไอ้ไอ้กอยนี่แหละ
อืมมันก็วิ่งมาด้วยหน้าตาตื่นอะหน้าตามันตื่นเต้นมากเลย
มันก็มากระซิบพี่ท็อปพี่ท็อปมาดูนี่มาดูนี่ เราว่าอะไรเหรอ อืม

ใช่ใช่พี่แจ๊คหัวกลมมีหูด้วย
เราก็ไม่เคยเห็นเนอะเออเด็กอะค่ะมันบอกอย่างนี้
ไปดูกันเขาก็ย่องค่ะพาเราย่องย่องไป

แล้วมันจะมีกิ่งยื่นออกมามีใบไม้ใบหนึ่งใบใหญ่ใหญ่
มันน่าจะเป็นนกข้าวแมวหรือนกฮูกอะค่ะก็คิดว่านะมันน่าจะนอนหลับอยู่
ทีนี้มันเหมือนมีหูจริงนะพี่แจ๊คด้านหลังหัวมันกลมแล้วมีหูชันขึ้นแบบเนี้ย
เราก็มองไปมันน่ารักอะหัวมันกลมไงแล้วก็ตาเราก็มองแต่นกใช่ไหม
แล้วก็ไปเหยียบกิ่งไม้แห้งดังกรอบแกรบ ทีเนี้ยค่ะพอนกตัวนั้นมันได้ยินเสียงอะ
มันหมุนคอมาเลยพี่แจ๊คเหมือนหน้ามันอยู่ฝั่งอีกฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
พอได้ยินเสียงกรอบแกบอะหัวมันหมุนมาเลยอะ อ่า
แล้วมันตามันก็ลืมผ่าขึ้นครับ
สามคนวิ่งโดยไม่ได้นัดหมายเลยค่ะ อืม
ออกมาแต่ว่าไอ้ไอ้กอยอะมันล้มพี่แจ๊ค
ล้มแล้วก็ปากกระแทกพื้นอะ อ่ามันบอกว่า
ก็คือตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะคะแต่ว่าคือเขาก็ล้มแล้วเขาก็วิ่งต่อ ครับ
ออกมาข้างนอกแล้วเขาก็คุยว่าเหมือนมีคนดึงขาเขา อืม
เขาก็เลยล้มอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเขาก็เจ็บฟันเนอะปวดฟันอะปวดมาก
แล้วก็เอามือกุมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดินมองพื้นอะ
เพราะคนมันปวดใช่ไหมมันมันคงจะล้มไปกระแทกกับอะไรค่ะ
เอามือกุมกุมกุมฟันแล้วก็เดินมองพื้นพี่แจ๊ค อืม
ทีเนี้ยมันก็เลยไปเห็น อ่าเม็ดเม็ดหนึ่ง อืม
จะเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งค่ะเพราะว่าด้วยความว่ามันเป็นป่าช้า
มันน่าจะมีใครแอบไปอะไรกันหรือเปล่า
แล้วทำหลุดทำตกหรือประมาณเนี้ยอ่า
แล้วก็มาถามกันว่าใช่อย่างที่เราคิดใช่ไหมเอาทิ้งไปเถอะ
อะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยมีความ อ่าขโมยหรือยังไงก็ไม่รู้อะ
แจ๊คมันก็บอกว่า ถ้าเรากินอะเราจะหายปวดฟันไหม
ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะหนูก็ไม่คิดว่ามันจะกินเนอะ
พี่แจ๊คมันโยนเข้าปากเลย ว้าไปเก็บของกินจากพื้น ใช่ใช่
มันคงจะปวดฟันมากมั้งหนูก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ
คือมันพูดประมาณนี้มันโยนเข้าปากเลย อ่า ทีเนี้ยค่ะ อืม
เราก็ตกใจเรากลับบ้านมาเราก็มาเล่าให้พ่อฟัง พ่อก็บอกว่าสงสัยมันตายไปแล้วมั้ง
ใครให้เอาไปกินอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็ดุใหญ่เลย พ่อก็ดุใหญ่เลยทีนี้ค่ะ
ตอนเช้าเราก็ไปไปดูว่ามันเป็นอะไรไหมก็เหมือนไปโรงเรียนด้วยกันอะพี่แจ๊ค
อ่านแล้วก็ไปถามคือแก้แก้มันบวมตุ๋ยเลยอะ บวมตุ๋ยเลยแล้วก็ถามว่า
ดีขึ้นไหมหายหรือยังแก้มมันบวมย้อยออกมาเลยอะมันก็บอกว่า
มันไม่หายสิสงสัยมันได้ยายตัวนั้นอะมันดีดอะมันเจาะฟันกูทั้งคืนเลย
แล้วแม่เขาได้ยินแม่เขาอยู่ข้างล่างแม่เขาได้ยินแม่เขาก็ตีทีเนี้ย
ตีคือตีอย่างหนักเลยพี่แจ๊ค ได้ยินว่าคือกินอะไรเข้าไปอะ ได้ยินว่า
รู้ว่าลูกกินอะไรเข้าไปพี่แจ๊คแม่เขาก็ตีตีโดนตีเละเลยอะ
แต่ก็ยังไปโรงเรียนแล้วก็น้ำตาเปียกไปตลอดหน้าตลอดทางเลยอืม
ก็บอกเออไม่เป็นไรใจเย็นเย็นอืมเราคงทำไม่ถูกแหละ
มันไม่ควรจะไปกินเนอะ มันไม่ควรจะไปกินอะไรอย่างเงี้ย ใช่ถูก
แล้วคิดคิดยังไงถึงกินอะเขาก็บอกว่ามันปวดอะ
คือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรแค่อยากหาย แค่อยากหาย
แค่อยากหายปวดเพราะว่ามันมันล้มไปกระแทกพื้นมันปวดมากเขาว่าอย่างนี้ค่ะ อืม
อ่า ทีเนี้ยค่ะเขาก็คิดว่าเออทำไมแม่ไม่ถามเราสักคำ
ยาก็ไม่ซื้อให้กินอืมอ่าแถมยังมาตีอีกครับ
เขาก็น้อยใจอะค่ะแล้วก็บอกว่าเออน้องทำผิดอะไม่เห็นตีเลย อืม
ที่เขาเนี่ยโดนตลอดอะไรอย่างเงี้ยร้องไห้
แล้วเขาก็พูดคำหนึ่งค่ะพี่แจ๊คบอกว่าดูซิถ้าไม่มีถ้าไม่มีฉันสักคนอะ
แม่จะเสียใจไหมอืมอ่าเขาก็พูดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ทำไมพูดอย่างนั้นอะเขาบอกว่าเขาจะไปฆ่าตัวตาย เฮ้ย
เราก็นึกว่าเขาพูดเล่นพี่แจ๊ค นึกอาจจะแค่พูดประชด
อาจจะแค่พูดประชดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจเราก็เรียนหนังสือไปตามปกติ
พอเลิกเรียนนะคะ เหมือนเขาแอบกลับก่อนเราหรือยังไงไม่รู้อะค่ะคือ
คือตอนกลับอะเราหาเขาไม่เจอ ทีเนี้ยเรากลับมาถึงบ้านแล้ว
แม่เขาหน้าตาตื่นวิ่งมาแล้วก็ถามว่าเฮ้ยเห็นไอ้เห็นไอ้ก้อยไหม
อืมอ่าเราก็บอกว่าไม่เห็นนะเขาก็บอกว่ามันไปไหนอะ
บอกปกติเลิกเรียนแล้วมันไม่เคยไปไหนนะถ้ามันไม่มาบ้านต๊อป
มันก็ไป มันก็จะอยู่ที่บ้านมันก็ไม่น่าไปไหน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มานั่งคิดคิดไปคิดมาก็เลยคิดออกค่ะพี่แจ๊ค
อืมว่าตอนที่ไปโรงเรียนตอนเช้าอะเขาพูดแบบนี้อืม
เราก็เลยรีบเล่าให้แม่กอยฟังเนี่ยค่ะทีเนี้ยแม่เขาก็ตกใจ
อ่าเขาก็รีบออกไปตามหากันนะคะครับออกไปตามหากัน
ก็ไปเจอมันอยู่ท้ายสวนพี่แจ๊คกำลังทำอย่างว่าเลยอะ
กำลังคิดสั้นกำลังก็คือลิ้นกำลังจะจุกปากแล้วอะ
แล้วแม่ไปเจอ ใช่ ใช่ใช่ แล้วทีเนี้ยค่ะพอ เหรอเอา เหรอฮะ เออ
พอวันหลังเรามีโอกาสได้คุยเนอะเราก็ถามว่าเราก็ปลอบเขา
ว่าเป็นยังไงบ้างทำไมทำอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาน้อยใจกลับบ้านมาเขาก็โดนแม่ดุอีก
แล้วยาก็ไม่ซื้อให้เขากินเขาปวดฟันยังไม่หายไงคะ ครับ
ยาก็ไม่ซื้อให้เขากินเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอะอืม
ก็ลองดูซิว่าถ้าไม่มีเราอะแม่จะเสียใจไหม อืม
แค่นั้นนะคะเขาคิดแค่นั้นเขาก็เดินไปจังหวะ
ก็คิดว่าจะไปป่าช้าแหละแต่พอนึกถึงนกไอ้ตัวตาโตโตอะ
แล้วมันไม่กล้าเข้าไปมันก็เลยเลือกที่จะทำแบบเนี้ย
อยู่ที่สวนท้ายสวนเราที่แคร่ที่นั่งเล่นด้วยกันทุกวันอะ
ท้ายสวนอะพี่แจ๊คอืมอ่าค่ะพอเขาบอกว่าเขาขึ้นไปนะ
เขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเนอะด้วยความเป็นเด็กอืมทีเนี้ยค่ะ
พอเพื่อนมันขึ้นไปยืนบนแคล่ค่ะแล้วมันก็คิดว่าเขาทำยังไงอะ
เขาผูกยังไงอ่าทีเนี้ยค่ะอยู่ดีดีมันก็มีเสียงกระซิบที่หัว
พี่แจ๊คอันนี้เขาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนเล่าให้ฟัง
ซิบที่หูว่าผูกแบบนี้สิอืมเขาก็ตกใจด้วยความตกใจของเด็กอะ
มันตกใจมันได้ยินเสียงแบบนี้ใช่ไหมคะมันก็จะโดดลงคือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร
คือตกใจเพราะมันไม่มีคนอยู่ดีมันมีเสียงเขาจะโดดลงจากแคร่ค่ะ
พอมองไปที่พื้นอะมันเป็นเหวพี่แจ๊คมันเป็นมีเหวมีน้ำ
อะไรอย่างเงี้มันไม่น่าจะโดดลงไปได้คือเหมือนเขาหลอนหรือเปล่า
อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะ คือเขาบอกว่ามันไม่สามารถที่จะโดดลงไปได้
คือโดดลงไปตายแน่แน่ มันเป็นน้ำมันเป็นเหวอืม
คือมันเหมือนยืนอยู่ที่สูงสูงมากมากทั้งที่มันเป็นแค่แคร่ค่ะ
ไม่สูงมากเขาก็แบบลงไปไม่ได้ไม่กล้าลงไป อืม
เสียงมันก็พูดต่อว่าผูกแบบนี้เอาพาดกิ่งไม้อืม
พาดกิ่งไม้นะจับปมมาผูกแบบนี้คือสอนวิธีว่าผูกแบบไหน
ครับอ่าแล้วก็ทำเลยทำสิอืมไม่เจ็บหรอกอืม
เอาเลยไม่เจ็บหรอกอะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาก็ด้วยความเป็นเด็กอะ
กลัวก็กลัวว่าเฮ้ยคือเสียงอะไรแต่มองไปมันไม่มีคนอะพี่แจ๊
จะลงไปมันก็ลงไม่ได้เพราะมันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นหน้าผา
ครับที่เขาเห็นอะมันเป็นน้ำแม่น้ำใสแบบคือมองไปทางไหนมีมีแต่แม่น้ำ
เหมือนเขายืนอยู่ที่สูงแล้วมองลงไปมันเป็นแม่น้ำอืม
เขาไม่กล้าที่จะโดดลงไปแล้วเสียงมันก็พยายามที่จะเร็วสิ
ไม่เจ็บหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระซิบอยู่ตลอดเวลาเลยอะ
จังหวะที่กำลังจะคิดเปลี่ยนใจอะพี่แจ๊ค ก็มองลงไปก็เห็นเหวแบบเนี้ย
เห็นแม่น้ำแบบเนี้ย ก็คิดที่จะทำต่ออยู่ดีดีอะค่ะ
มันมีเสียงผู้หญิงอืมอีพวกผีขี้บาปแม้แต่เด็กมึงก็ไม่เว้น
อืมประมาณเนี้ยค่ะมาอีกทางนึงอะอ่าแล้วเสียงที่กระซิบอะ
มันก็หายไปอืมมันก็หายไปแต่ว่าคือแบบก็ยังเป็นเหวอยู่เหมือนเดิม
แจ๊คก็ยังไม่กล้าลงเขาก็เลยตัดสินใจที่จะทำต่อ
จังหวะนั้นอะแม่เขาก็มาเจอพอดี อ่าก็ รอดตายมาแล้วก็ถามว่าอืม ครับ
มันเป็นเพราะฤทธิยาหรือเปล่าที่กินเข้าไปมันยังมันยังหลอนอยู่หรือเปล่า
เขาบอกไม่นะเขาเห็นจริงเขาเห็นแบบนั้นจริง
เสียงที่บอกให้เขาทำเขาเล่าให้ฟังว่าเป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
เขาบอกว่าทั้งเสียงผู้หญิงทั้งเสียงผู้ชายเลยพี่แจ๊คกระซิบกระซิบกระซิบอยู่อย่างเงี้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยแล้วก็เชียร์อย่างเงี้ยค่ะอืมอ่าเอาเลย
ไม่เจ็บหรอกเอาเลย พอเวลานึกไม่ออกว่าผูกแบบไหนอะเขาก็มาบอกว่า
วิธีการผูกอะค่ะบอกว่าผูกแบบไหนอ่าเขาก็ทำตามเสียงค่ะพี่แจ๊ค
คนที่ตะโกนด่าช่วยคิดว่าเป็นใคร อันนี้พ่อคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน
อืมอ๋อเพราะว่าทำอยู่ในที่ของเราเอง เหมือนกับเจ้าที่เจ้าทางมาช่วย ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็เป็นจังหวะที่คุณแม่มาเจอมาเห็นพอดี ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นเขาไม่นึกกลัว ใช่
ที่ที่อยู่ในป่าช้าก็จะไม่มีใครเห็นเขาถ้าเขาไปตัดสินใจทำที่นู่น
ใช่ค่ะคิดว่าน่าจะอย่างนั้นคิดว่าน่าจะไม่รอดเนอะ
นึกว่ายังดวงดีอยู่ เออนะครับผมว่ามันมองได้หลายมุมหลายแบบ ถ้าไปถึงป่าช้าไม่น่ารอด
ไอ้หนึ่งเรื่องของการไปพูด ไปพูดล้อเล่นท้าทายกับตรงหลุมศพ คนที่ตายไปแล้วอะ
ว่านั่นก็ส่วนหนึ่ง ว่ามันเหมือนเป็นการไม่ไม่ให้เกียรติคนตาย ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วตอนที่ตาคนนี้ยังอยู่เป็นยังไงก็ไม่รู้
แต่เขาเสียไปแล้วเนี่ยไปล้อเลียนอาการป่วยของเขา ก็คือวิ่งออกมาพร้อมกันมีเขาล้มคนเดียว
อืม อืมนะฮะกับเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น น้องตัวเล็กเขายังไม่ล้มเลย
ไอ้การไปหยิบไปปวดฟันแล้วไปเจอของกลางทางแล้วไปหยิบเข้าปากไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนี้มันผิดอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
ความเป็นเด็กเนอะ ผ่านไปแล้วสองเรื่อง ต่อไปเราจะไปเรื่องที่สาม
เรื่องที่สามก็เกิดในสวนเหมือนกันพี่แจ๊ค อ่าเกิดในสวนเหมือนกันสวนเรานี่มีอะไรที่แบบลึกลับซับซ้อนมาก ค่ะ อืมอืม
ก็มีวันหนึ่งอะค่ะเย็นแล้วแม่เขาทำห่อหมก ทีนี้ค่ะไม่ได้เตรียมใบตองมา
แต่มันก็เริ่มเย็นแล้วแหละอืมแม่เขาก็เลยมองไปที่ลูกคนหนึ่งก็อ่านหนังสืออยู่
พี่สาวเราค่ะคือเขาจะเรียนเก่งเขาเด็กเรียนไงเขาอ่านหนังสือตลอดเวลา
แต่เราอะเล่นอยู่เราว่างไงแม่ก็เลยบอกว่าไปตัดใบตองในสวนมาให้หน่อยอืม
เราก็ดูเวลาแล้วมันโพเพโพเพ แล้วที่เราไม่อยากไปก็คือ อ่า
ก่อนหน้านี้กลางวันเรามีการแกล้งกันกับพี่สาวคือแกล้งกันตลอดเวลาพี่แจ๊
ครับเพราะว่าด้วยความว่ามันสนิทกันมันห่างกันแค่ปีเดียวค่ะ อืม
หัวปีท้ายปี อ่าแล้วเข้าห้องน้ำแล้วมันก็มาแอบจ้าเอเล่นแบบผีหลอกอะ อืมอืมอืม
ตกใจมากเลยพี่แจ๊คเราก็คิดว่าฉันต้องเอาคืนให้ได้ อ่า ครับ
ทีเนี้ยค่ะเราก็หาจังหวะที่มันเผลอ จังหาจังหวะที่มันเผลอมันไปนั่งอยู่ริม
ท่าน้ำริมท่าน้ำที่แบบอยู่ในสวนนะคะ
เวลาโยนลงน้ำมันจะดังตั้มใช่ไหมคะแล้วหนูก็อะได้จังหวะละ
เอาคืนแน่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แกล้งมันโดยการทำแบบเนี้ย
ดึงย่าแล้วก็โยนลงไปต่อหน้าให้เขาตกใจ อืม
ค่ะด้วยความตกใจมันตกใจมากเลยนะคะอืม
มันก็หันมาแล้วก็ชี้หน้าเลยบอกว่าเดี๋ยวกูจะเอาคืนมึงให้ได้เลย
อืมทีเนี้ยเราก็นึกขึ้นว่าตอนเย็นอะ
แม่จะใช้เราไปเอาใบตองมันต้องหาหาวิธีแบบ
แก้แค้นเราแน่แน่เลยอะอืม
เราก็นึกในใจว่าเราก็ไม่อยากไปเลยแต่แม่ก็บอกว่าไปเถอะ

มันไม่มีอะไรกินคนได้หรอกนอกจากยุงอืม
พูดประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็เอาต้องไปจำเป็นต้องไปอะค่ะพี่แจ๊ค
แล้วก็ไปตัดต้นไปตัดใบกล้วยตัดใบกล้วยมาเสร็จอะค่ะ
มันจะมีก่อนที่จะถึงบ้านนะคะก่อนที่จะเป็นเอ่อ

มันจะมีต้นประดู่คู่หนึ่ง
มันจะมีสองต้นนะคะคู่กัน ทีเนี้ยค่ะ
มันเราเห็นแล้วมันมีเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่หลังต้นประดู่
เรารู้แล้วมึงมาแกล้งกูแน่เลยไอ้จิ๊บ
เห็นแล้วว่าเขามายืนตะคุ่มตะคุ่มรอเอาคืน
ใช่พี่แจ๊คคือตอนนั้นนะคะตอนแรกเรากลัวนะ
เรากลัวว่ามันจะโผล่มาตอนไหนอะ
หวาดระแวงว่าเราก็เทียวมองตรงนู้นทีตรงนี้ที ครับ
เพราะว่ามันชี้หน้าเลยว่าเดี๋ยวฉันจะเอาคืนแน่แน่ เออ
อ่าเราก็มองมองมองว่ามันต้องออกมาแน่ อืม
เพราะตอนที่เราลงจะลงมาสู่บ้านอะเราเราแอบมองมัน
มันก็มองแบบเหมือนประมาณว่าเสร็จฉันแน่แก อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยพอมันโผล่มาแล้วเห็นเงาลำไรลำไรแล้ว
อยู่หลังต้นประดู่ อืมก็คือผมยาวยาวอะก็คือลักษณะพี่ทิพย์เลย
พี่แน่แน่คือเป็นผู้หญิง ผมยาว ใช่ ใช่
แล้วพี่สาวเป็นคนผมหยิกด้วยพี่แจ๊ค
คือลักษณะพิเศษเขาคือเป็นคนผมหยิกนึกออกไหมคะ อืม
ถ้าเป็นเงาอะมันก็ดูออกแล้วว่าคือผมลักษณะเป็นแบบนี้
แล้วในเงาก็หยิกเหมือนกันใช่ค่ะก็คือฟูฟูอะพี่แจ๊ค
เราก็คิดว่าต้องใช่มันแน่เลยอืมอ่าเราก็ไม่กลัวแล้ว

เราก็เตรียมตัวเลยว่าอ่าดีล่ะฉันถ้าถ้าเธอ โผล่มานะ
ฉันจะฟาดให้เจ็บเลยอ่ากำก้านกล้วยในมือแน่นเลยพี่แจ๊ค
แล้วก็เดินเดินเดินมาเนอะแล้วก็ทำเป็นแบบไม่เห็นแกล้งไม่เห็น
อ่าพอมาใกล้เสร็จปุ๊บใช่อย่างที่คิดเลยพี่แจ๊ค
มันโผล่ออกมาหนูก็ฟาดฟาดเลยพี่แจ๊คฟาดอ่า
พอโผล่ฝั่งนี้ฟาดโผล่มาอีกฝั่งนึง
ก็ฟาดอีกหมายถึงว่าต้นไม้ต้นหนึ่งใช่
จะโผล่ฝั่งขวาทีซ้ายที ใช่มันเป็นต้นประดู่ด้วยพี่แจ๊ค
ก็ต้นใหญ่นะคะมีสองต้นคู่กัน ค่ะ ทีเนี้ยอ่าโอเค อืม
โผล่มาซ้ายทีขวาทีแล้วฟาดเนอะแต่พอครั้งที่สามอะพี่แจ๊ค
มันโผล่มาพร้อมกันสองฝั่งเลยพี่แจ๊คใช่ เราก็ตกใจแล้วในสติ
คิดว่ามันไม่ใช่พี่เราแล้วเราก็วิ่งเลยพี่แจ๊ค
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยวิ่งเลยค่ะใบก้งใบกล้วยไม่เอาแล้ว
วิ่งวิ่งมาเล่าให้แม่ฟังแม่ก็บอกว่าจริงเหรอมันมีเหรอ
จริงเหรอเออดีวันมาลืนหวยออกพรุ่งนี้ไปขอหวยกัน อ่า อ่า
หนูก็บอกหนูไม่ไปหรอกแม่หนูโดนผีหลอกเฮ้ยเขาหยอกเฉยเขาเอ็นดู
เขาเอ็นดูอ่าเขาหยอกใครเขาก็คงจะให้โชคให้ลาบคนนั้นแหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกับแม่นะ เราก็แบบ กังวลอะพี่แจ๊คอะไรกันอะ
คืออะไรคือของหวยใช่ไหมคะตอนนั้นเด็กยังไม่รู้หรอกยังไม่รู้
พอถึงวันมันลืนนะคะก็คือวันคืนที่แม่พูดเนี่ย
หวยจะออกแล้วแม่ก็แบบไปฟังเขามาแล้วว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง อืม
แม่ก็ไปเตรียมเลยมีธูปมีเทียนมีดอกไม้ อะไรประมาณนี้ค่ะที่จำได้เนาะ อืม
แล้วก็มีแป้งกระป๋องหนึ่งแล้วก็มีมีดแล้วก็บอกว่าให้หยิบเสือมาผืนหนึ่ง
แล้วตามแม่มา แล้วก็รีบไปหยิบแล้วก็รีบมากอดแขนแม่พี่แจ๊ค
เรากลัวอืมเราไม่กล้าเดินไกลแม่เราเกาะแขนแม่ตลอดเวลาเลยครับ
จนกระทั่งไปถึงอะค่ะแม่ก็บอกว่าเห็นอะไรอะ
ยังไม่ต้องพูดนะเดี๋ยวมันเคลื่อน ดูดีดีนะดูดีดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วก็ปูสื่อปูเสือเสร็จนะคะอ่าทีเนี้ยแม่ก็ จุดทูบจุดเทียน
แล้วก็แบบเหมือนพร่ำพรณนาถึงอะไรที่น่าเห็นอกเห็นใจอะพี่แจ๊คอืม
อ่าก็แบบให้น่าเห็นใจอะไรอย่างเงี้ยพูดพูดพูดไปเรื่อยอ่า
กระทั่งแม่แม่ก็ถากถากเริ่มถากแล้วเราก็มองซ้ายมองขวา
เราเคยเห็นนะพี่แจ๊คเรากลัว มองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวา
แล้วก็เกาะแม่อยู่ตลอดเวลาเพราะเรากลัว พอขูดเปลือกที่มันแข็งแข็งข้างนอกออกอะ
ครับพอขูดเสร็จแล้วค่ะแม่บอกว่าให้ให้ลูกนะให้เราอะ
เป็นคนเอาแป้งรูปเขาบอกว่ามือเด็กอะให้มือเด็กทำดีกว่า
มันจะได้แม่นแม่นประมาณนี้ค่ะเราก็ไม่รู้อะไร
เราก็ทำตามพี่แจ๊คพอเรารูปรูปรูปไปสักพักนึงอะค่ะ
อ่าแล้วยางประดู่มันเป็นสีแดงเนอะอืมมันก็เริ่มมียางออกมาค่ะครับ
เริ่มมียางออกมาเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด เริ่มซึมซึมซึมออกมา
แม่ก็มากระซิบอีกว่า เห็นอะไรอะอย่าเพิ่งบอกนะอืม
เห็นอะไรอะดูดีดีนะเก็บไว้ในใจนะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ถามอีกที
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็มองมองมองสักพักหนึ่งอะค่ะ
มันเป็นผอพึ่งอะพี่แจ๊คเรามีความรู้สึกว่า ใช่ค่ะ ผอพึ่ง
มันยางยางมันหยุดหยุดหยุดหยุดแล้วมันเหมือนลักษณะเป็นผอพึ่งอะค่ะพี่แจ๊ค อ่า
สักพักหนึ่งสละอีขึ้นนะคะสละอีข้างบน
ใช่เราอ่านออกแล้วว่ามันเป็นคำว่าผีแต่แม่บอกว่าน่าจะเป็นหนึ่งสามหรือเปล่า อ่า
ประมาณเนี้ยแม่ก็เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วพอเราอ่านอะ
ผออีผีมันมีเสียงหัวเราะแต่หนูว่าแม่น่าจะไม่ได้ยินนะคะ อ่า
มาถามแม่ตอนหลังแม่ก็บอกแม่ไม่ได้ยิน มันมีเสียงหัวเราะแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียงหัวเราะแบบสนุกอะเหมือนหยอกอะอืมแล้วก็มีลมอะลมพัดแรงแรงอะครับ
หนูก็ไปกระซิบข้างหูแม่ว่า แม่ผอพึ่งสละอีผออีผีแม่
แล้วเราก็วิ่งเลยค่ะเราก็ไม่อยู่เลยอ่าพอแม่คงคงจะนึกขึ้นได้แล้วว่ามันคงจะเป็นคำว่าผีจริงจริง
ก็วิ่งตามค่ะวิ่งตามก็หัวกระเซอะกระเซิงมาถึงบ้านพ่อก็ดุอีกว่า
ทำอะไรกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมอ่าก็สรุปแล้วงวดนั้นก็ไม่ได้ซื้อครับ
แต่ว่าที่จริงอะมันออกสามหนึ่งพี่แจ๊ค ออกพี่แต่ว่ามันออกสามหนึ่ง อืมเอาออกเหรอ เออ
แต่เราอะมองว่าผออีผีใช่ค่ะมันเป็นมันเป็นคำว่าผออีผีอะครับ
ก็บอกพยายามจะมองให้มันเป็นเลขให้ได้แหละเราอะรู้ตั้งนานแล้วว่ามันเป็นมันเป็นคำว่าผี อืม
คือแม่สนใจแต่ตัวเลข แต่ลืมสนใจเป็นตัวพยัญชนะไป ใช่ พยายามจะมองให้เป็นตัวเลข
ดูเป็นตัวพยัญชนะเนี่ยก็จะเห็นคำว่าผีตั้งแต่แรกเลยนะตอนที่เราคิดว่าพี่เราไปไปรออยู่ตรงต้นไม้ต้นประดู่ต้นนั้น ค่ะ
จริงจริงตอนนั้นพี่อยู่ไหน จริงจริงตอนนั้นพี่ทำการบ้านอยู่พี่แจ๊ค
ไม่ได้ไปอะไรตรงนั้นเลย ไม่เลยพี่แจ๊คกลับมามันก็ยังนั่งทำการบ้านอยู่เลย อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจอตรงนั้นอะมันคือเจ้าที่เจ้าทางหรือยังไง น่าจะเป็นพ่อบอกว่าน่าจะเป็นนางไม้อะค่ะ อืม
เพราะว่าต้นประดู่อะเงาเขาพาดลงไปในน้ำ พ่อบอกว่าถ้าต้นไม้ต้นไหนที่เงาพาดลงไปในน้ำ
แล้วก็มีแก่นอะต้นไม้ต้นนั้นโตแล้วมีแก่นแล้วอะอืม
ก็จะชอบมีนางไม้หรือมีเทพารักษ์หรืออะไรอย่างเงี้ยมาอาศัยอยู่ เป็นความเชื่อ
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่ตัวของคุณท็อฟฟี่เล่าให้ฟังว่าคุณพ่อเนี่ยก็เป็นเหมือนกับช่างตีมีด ค่ะ
ยิ่งเป็นมีดหมอนะครับแล้วก็คนที่เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องการเก็บสมุนไพร
เพราะฉะนั้นก็จะมีความรู้ มีวิชามีความเชื่อบ้าง อ๋อคุณพ่อบอกว่าต้นไม้ต้นไหนก็แล้วแต่ถ้าเงาของเขา พาดไปในน้ำ
ใช่ค่ะ แล้วต้นไม้ต้นนั้นนะคะเป็นไม้เนื้อที่มีแก่นอะ แล้วมันมีแก่น
เนื้อแข็ง ใช่ค่ะเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็เขาโตพอที่จะมีแก่นข้างในแล้ว อ่า
แต่ถ้าอายุยังไม่กี่ปีจะยังไม่มีแก่นใช่ไหมคะ อ่า
แต่ถ้ามีแก่นแล้วอะแล้วก็เงาอะทอดลงไปในน้ำ
บอกว่าไม่รอดอะน่าจะมีทุกต้นเกือบทุกต้นพ่อบอก
หลังจากนั้นคือต้นไม้มันอยู่ในที่เราอยู่แล้ว
เรายังมีโอกาสได้ไปเจอไปเห็นหรือมีใครเคยเห็นอะไรอีกไหมอะ
ก็มีค่ะอืมก็มีเรื่อยเรื่อยแต่อ่า
พ่อต้องตัดอะค่ะคือพ่อเขาขอแล้วเขาตัด
เพื่อที่จะมาต่อเติมบ้าน
เขาก็มาบ่นเลยพี่แจ๊คอันนี้พ่อเล่าให้ฟังนะคะอืมพ่อ
เขาฝันว่าเขาลื้อบ้านเขาย้ายบ้านย้ายช่องขนของกัน
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวแล้วก็บ่นด่า
ประมาณเนี้ยค่ะว่าอยู่กันมาตั้งหลายปี
คิดจะมาพังคิดจะมาลื้อฉันบอกว่าฉันจะหาบ้านใหม่ก่อน
มันก็ไม่ฟังเหมือนแบบได้ยินเสียงบ่นเข้าหูอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ไม่เห็นแต่คือนอนแล้วได้ยินเสียงเขาบ่น
แล้วก็เสียงขนของเสียงขนของเนี่ยเป็นแบบเสียงเหมือน
ล้อเกวียนเสียงเหมือนม้าเสียงเหมือนวัวเหมือนควาย
มีเสียงลูกเล็กลูก เล็กเด็กแดงอะค่ะ
ร้องกันละงมเหมือนเสียงคนย้ายบ้านเลย อ่า
คุณพ่อมีความจำเป็นที่จะต้องตัดต้นไม้ต้นนั้นใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเอามาต่อเติมบ้าน อืม ใช่ค่ะแต่ก็มีการขอนะคะ
อ่าแต่ว่าที่พ่อฝันนะคะเหมือนเขาบอกว่า
ฉันยังหาบ้านใหม่ไม่ได้เลย อ่าแล้วเขาก็บ่นใหญ่เลย อืม
นั่นคือประสบการณ์ทั้งสามเรื่องนะครับ
ที่เป็นสามเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากระทึกขวัญคืนเก็บเห็ด ค่ะ
คือเรามีประสบการณ์อยู่แล้วเราก็จะไม่เต้นแรงเต้นกาไปตามเพื่อนละหนึ่ง
คือถ้าเป็นตอนก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเชื่อว่า
คุณท็อฟฟี่น่าจะเต้นแรงเต้นกาไปตามเพื่อน เหมือนเรื่องที่เคยเล่าเอาไว้

เขาจะตอบกลับกับผู้ใหญ่เร็วมากถ้าผู้ใหญ่ขู่เรื่องผี

ใช่แต่ตอนนี้คือสงบเสงี่ยมมาก
เรื่องของการพูดการจาเรื่องของการ
อะไรที่มันเป็นการไม่ให้เกียรติการลบหลู่
ผมว่าเด็กบางคนอาจจะอาจจะทำเด็กบางคนอาจจะไม่ทำ
มันอยู่ที่ความกลัวความกล้าของแต่ละคนซะมากกว่า

แต่นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณท็อฟฟี่เอามาฝากกัน

ขอบคุณมากครับที่วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว

อย่าเก็บเรื่องราวของคุณไว้คนเดียวนะครับ
ส่งมาที่อีเมลของรายการครับ
ทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในสัปดาห์หน้าสี่ทุ่มตรงนะครับ
เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน
จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
กว่าจะกลับมาพบกันใหม่คืนนี้

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์

ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับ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

ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
อย่าเก็บเรื่องราวของคุณไว้คนเดียว
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ

รอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการ
สถานีผีดุของเรานั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เป็นหนึ่งในนักเล่าที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้น
เรื่องห้องติดฟิล์ม

ปกติเนี่ยคุยกันผ่านทางเสียงอย่างเดียวเลย

แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยี่ยมรายการ

ที่เอามาฝากชาวสถานีผีดุของเรา
ตั้งชื่อเรื่องมาว่าผีจ้างเพลง

แล้วก็สมาชิกของวงดนตรีทั้งหมดแปดชีวิต

เรื่องนี้ต้องย้อนไปประมาณสิบปีที่ผ่านมานะครับ
เรื่องเกิดเหตุที่จังหวัดนครสวรรค์ ครับ
ก็คือตอนนั้นผมเรียนจบมาใหม่
แล้วมีโอกาสได้มาทำงาน
เป็นงานประจำออฟฟิศที่จังหวัดนครสวรรค์

ผมมีอีกหนึ่งความสามารถคือเล่นดนตรี
แล้วผมมีโอกาสได้เข้าไป
ร่วมกับดนตรีของวงนี้ที่อยู่นครสวรรค์
ได้ไม่นานระยะเวลาสักพักนึงเนี่ยครับ

ผมรับงานไว้อยู่งานหนึ่ง

คุยบอกว่าลักษณะงานเป็นทีมยังไง

งานนี้ ไม่มีทีม

มีข้อจำกัดเพียงแค่ว่าเล่นสองชั่วโมงสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มครึ่ง สอง
ทุ่มถึงสี่ทุ่มก็ปกตินี่
ใช่ครับถ้าเป็นเวลาปกติ ของร้านอาหารปกติ
แต่ถ้าเป็นต่างอำเภอรอบนอกจะไม่ปกติเขาจะเล่นยาวจนถึงเที่ยงคืน

หลังจากนั้นจนถึงเวลาที่กำหนดปุ๊บ
เราก็ขับรถไปที่จุดนัดพบก็คือ บ้านหัวหน้าวงปุ๊บ
ลักษณะที่แตกต่างคืองานปกติที่พวกผมรับ
สมมุติว่าเรทราคาอยู่ที่สามหมื่นบาท สามหมื่นบาทเนี่ย
พวกผมจะต้องเสียเงินจำนวนนึงเพื่อไปหาเวทีหาเครื่องเสียงมา
คือต้องไปหาเช่าเวทีเอาเองอย่างนี้หรอ
ใช่ครับคือเงินจำนวนนั้นก็จะหายไปส่วนหนึ่ง

แต่เคสนี้แปลกเคสนี้หัวหน้าวงกลับบอกว่าไม่ต้อง
เคสนี้เจ้าของงานหาเวทีหาเครื่องเสียงมาให้

บาทนี่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรก
อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นึง เดี๋ยวเขาจะไปให้ที่หน้างาน
เท่ากับว่างานนี้พวกผมเล่นสองชั่วโมงครึ่งได้หกหมื่นบาท

แต่ถ้ารับงานนี้เขาเบิ้ลให้อีกเท่านึง

ซึ่งแน่นอนพวกผมซีเรียสกันหมดครับ
จนถึงวันที่เราจะต้องเดินทางไปทำงานล่ะ
ก็ขับรถมาเจอกันที่จุดนัดพบก็คือบ้านหัวหน้าวง

จากตัวเมืองนครสวรรค์เดินทางไปถึงที่เราจะทำงานเนี่ย
ประมาณสี่สิบ สามสิบถึงสี่สิบนาทีก็ไม่ไกลมาก
จากตัวเมืองเริ่มขับออกไปถึงเป็นถนนหมู่บ้าน

จนหัวหน้าวงขับรถปุ๊บไปจอดสาลาริมทาง
เพื่อสอบถามเส้นทางว่ามาถึงตรงนี้
บ้านงานหรือว่าที่จัดงานอยู่ตรงไหน
ก็คุยกันเรียบร้อยมาสังเกตตรงนี้ตรงนี้อ่า
ขับไปเรื่อยเรื่อยเขาก็บอกว่าบ้านอ่า
แถวต่างอำเภอเวลาเขามีงานงานแต่งงานอะไรอย่างนี้

เขาก็บอกว่าขับไปถึงตรงนี้สังเกตดีจะมีป้าย
ก็ขับไปแป๊บนึงโอเคเจอจริง

มันไม่ได้เขียนว่าเป็นงานแต่งงานอะไร
เขียนแค่ว่างานแสดงดนตรีวงนี้
เป็นงานแสดงดนตรีแล้วก็วงเรา

ผมเรามาถูกที่แล้วเจาะจงขนาดนี้
ขับไประยะหนึ่งพี่แจ๊ค
จากทางหมู่บ้านเริ่มเป็นทางลูกรังแล้ว

มีป้ายบอกว่าเลี้ยวเข้ามาตรงนี้
ซึ่งถ้ามองดีทางนั้นมันเป็นทางไปไล่อ้อยอะพี่แจ๊ค

ที่อาจจะถูกตัดบ้างไม่ถูกตัดบ้าง ครับ

เวทีปุ๊บมีไฟสว่างละ
คือปกติงานเลี้ยงงานต่างมันต้องมีไฟที่เป็นเป็นสี
ไฟสีสี สีสันหน่อยอะ ใช่ ใช่ครับงานนี้ไม่มีครับพี่แจ๊คมีแต่ไฟเฉพาะเวที
หมายถึงว่าไอ้บริเวณรอบเนี่ยไม่มีไฟเลยเหรอ?
แจ๊คจินตนาการงานวัด มันจะต้องอย่างนั้น แต่นี่มันไม่ใช่ ใช่

รีบไปจอดปุ๊บจอดรถอยู่หลังเวที

ก็ต้องรีบแบกอุปกรณ์ของแต่ละคนขึ้นไป

เขาจะให้จอดอยู่หลังเวที

สำหรับ ให้นักดนตรี

ขึ้นไปข้างบนเวทีอุปกรณ์เสร็จ

อันนี้คือไม่มีเสียงดนตรีใดทั้งสิ้น

หน้าเวที อย่างนั้นนะครับ

ไม่มี ไม่มีคนมาดู

ซาวเช็คเสร็จข้างบนเวที ข้างหน้ามีโต๊ะจีนห้าสิบโต๊ะ
มีโต๊ะจีนวางอยู่ แต่ไม่มีไฟเปิดนะ โต๊ะจีนวางอยู่ ไม่มี แล้วก็ระยะห่างจากโต๊ะจีนมาถึงหน้าฟรอนต์อะ
ผมคิดว่าน่าจะมีเวทีเป็นร้านกว้างๆให้วัยรุ่นหรือว่าชาวบ้านแถวนั้นเต้นรำกัน
ห่างประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า เมตรอ่ามันก็ไม่แปลก ครับแต่สิ่งผิดปกติคือไม่มีคนยังไม่มีคนมาเลย ครับ
ไม่มีแขกเข้ามาสักคน มันจะต้องแบบ เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงอย่างน้อยแขกก็ต้องมานั่งกินแบบ ของกินเล่นแล้วนะ ยังไม่มีแขกมา

เจ้าหน้าที่ดูแลเวทีต้องมีแล้วนะ
ใช่ครับ มันต้องมีก่อนที่งานจะมาขนาดนี้ ขนาดก่อนที่ดนตรีจะเล่นด้วยซ้ำครับ อ่า ใช่ ครับ
Sound check เสร็จปุ๊บเหลือเวลาอีกห้านาที ทุกคนก็ใครที่ ทำธุรกิจส่วนตัวก็ไปทำอะไรให้เรียบร้อย
ส่วนผมกับหัวหน้าวงหัวหน้าวงเล่นคีย์บอร์ดอยู่ใกล้กัน อ่าจังหวะนั้นก็เจ้าภาพโทรมาพอดี
แล้วคุณส่องใกล้ลงไปมันจะมีซอกอยู่ผมเอาซองเอาไว้ตรงนั้น
เจ้าภาพโทรมาคุณคุณผมยังค้างคุณอยู่อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะค่า
มันมีซองอยู่ผมเอาเงินยัดไว้ตรงนั้น เฮ้ย ใช่ เงินสามหมื่นพี่แจ๊คครับ เฮ้ย
ก็หยิบขึ้นมามีจริงอืมครับมีจริงหลังจากนั้นเสียงเจ้าภาพไม่ทัน
ให้ผมได้ตอบโต้ ฝากงานด้วยนะแล้วก็กดสายวาง เออ ว้าเอาฝากยังไง
ไม่รู้ สิ่งที่พวกผมรู้คือมีหน้าที่จะถึงเวลา ผมต้องเล่น
เล่นให้จบโชว์นั่นคือหน้าที่ของผม สองชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมง
อ่าอ่าก็ใกล้ถึงเวลางานแล้วพี่แจ๊คผมสังเกตได้อย่างหนึ่งคือ
โต๊ะจีนห้าสิบโต๊ะอืมปกติถ้าเราจะไปโต๊ะจีนอะ
เราต้องไปนั่งก่อนแล้วเขาถึงจะมาเสิร์ฟ แต่อันนี้อาหารทุกโต๊ะ ใช่
ถูกวางไว้เรียบร้อยแล้ว คือเรามองเห็นว่าโต๊ะจีนมีอาหารวางอยู่แล้ว
ใช่ครับ แต่ยังไม่มีคน ใช่ครับ มีแค่ไฟสเตจ แต่ไม่มีคน ไม่มีไฟ
หน้าเวทีไม่เห็นข้างหน้าสลัวสลัวบนเวทีมีป้ายอะไรเขียนไหม
ไม่มีครับ เวทีโล่ง ไม่มีใดๆทั้งสิ้นครับ หลังจากที่งานเริ่ม เฮ้ย
ประมาณสิบถึงยี่สิบนาที มีคนมาแล้วพี่แจ๊คใจชื้นละ
ระหว่างที่เรากำลังเริ่ม กำลังเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อย
เข้าใจว่าอาจจะเป็นชาวบ้านเพิ่งกลับไปถึงบ้านอ่า
ไปไล่ไปนามาเสร็จแล้วเพิ่งกลับมาหรือเปล่า ตอนที่เห็นคนมาเราสังเกตตลอดไหม
คือเขาเดินเข้ามาหรือยังไง ใช่ครับมาแบบมาจากเงามืดมากกว่า
เพราะมันมี มันมาจากทั่วทุกสารทิศ เริ่มเริ่มมามา
แต่สิ่งที่ผมเห็นคือก็มันเห็นไม่ชัดหรอกครับแจ๊คเห็นเด็กบ้าง
ผู้ใหญ่บ้างใส่ชุดธรรมดานี่แหละ แต่ความผิดปกติคือ เขาไม่ได้สนใจมาที่ดนตรีเลย ครับ
อืม อ่า พี่แจ๊คนึกว่าโต๊ะจีนห้าสิบโต๊ะ คนไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยที่เห็นเป็นเงาดำดำ
มายืนล้อมเป็นตัวอยู่ แต่ไม่จองโต๊ะ ยืนล้อมโต๊ะจีนไว้อย่างนี้หรอ?
ยืมร้อนโต๊ะจีนไว้ ไม่ได้มานั่งด้วยนะครับ ยืนเฉยเฉยเลย ยืนเสร็จ
ไม่สนใจดนตรี หันหน้าจ้องหน้าไปที่โต๊ะ ครับ ก็เล่นเริ่มเซ็งละ อืม อืม
เล่นอยู่บนเวทีเหมือนเอาแขกไม่อยู่อ่าไม่สนใจ เซ็งนะ
ใช่ ครับ เรา เล่นดนตรีแทบตายแขกไม่ไปสนใจเราเลย ใช่ครับ ก็ถึงเวลาประมาณยี่สิบนาที
เล่นได้ก็มันจะมีช่วงพักเบรกที่นักร้องเริ่มกล่าวเข้างานละ
อะก็คุยแซว ไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้น ทุกคนนิ่งเฉยอะ อืม
ก็จนถึงวลีสุดท้ายครับที่นักร้องชายกล่าวว่าขอเชิญทุกท่านดื่มดำ
กับงานเลี้ยงในวันนี้ อืม อ่าแล้วก็ชมดนตรีและร่วมรับประทานอาหาร อืม
จีนได้เลยสิ้นเสียงคำว่าโต๊ะจีนได้เลยดนตรีเริ่มกองขึ้นมาแล้ว อืม
หนึ่งสองสาม ทั้งหมดพี่แจ๊ควิ่งกรูมาที่โต๊ะจีน
เหรอครับจากที่ยืนอยู่อะวิ่งกรูเข้ามาอืม
กรูเข้ามานึกถึงว่าคนที่อยู่ใกล้ก็วิ่งไปกินโต๊ะใกล้
คนที่อยู่ไกลก็วิ่งสอดเข้ามาวิ่งสอดเข้ามาครับ
หกเจ็ดคนบนเวที ได้แต่มอง อึ้งครับพี่แจ๊ค เฮ้ย
เห็นปุ๊บ ทุกคนมองหน้ากัน มันคืออะไร ชาวบ้านที่นี่
เขาไม่สนใจกันขนาดนั้นเลยเหรอ ครับ เล่นจำได้เล่นไปประมาณครึ่งโชว์แล้วพี่แจ๊ค หิวขนาดนั้น
ก็ยังกินอยู่ยังกินยังมีมาเรื่อยกินกิน จนครึ่งโชว์เสร็จปุ๊บพี่ซาวเอ็น
วิ่งหน้าตาตื่นมาเลย อืม มาตบเวทีเวทีจะสูงประมาณระดับอกพี่แจ๊ค
วิ่งมาตบเวทีแบบตบโครมโครมโครมโครมเลยผมซึ่งอยู่ใกล้ อ่ามันจะมีเป็น front เป็น front ผมอยู่ขวาสุดกับมือมือคีย์บอร์ด ครับ
บหันมาแล้วก็อยู่บนเวทีมันไม่ได้ยินอยู่แล้วมันเสียงมันดัง
เขาบอกว่าหนีหนีไอ้เราก็หนีอะไรหนีอะไร หนีหนี ซึ่งหนีใช่ไหม ลุกดูดิ
ข้างบนเวทีอะก็ยังงงมันหนีอะไรวะใช่เออ จนพี่ซาวเอ็นปุ๊บปีนขึ้นมาครับ
ปีนขึ้นมาบนเวที แล้วก็แบบมาเหนื่อยอะมาหอบอยู่ตรงผมอะ
แล้วก็มากอกผมว่าผีผี ผี ผี ผีผี ผมก็ผีอะไรผีอะไร ไม่ได้บอกว่าหนี คุณลุก ผี เออ
จนเหมือนเขาตั้งสติไม่ได้แล้วเขายืนขึ้นมา อ่าข้างหน้าผมมีกีตาร์ แล้วก็มีไมค์หนึ่งตัว อ่า
เขาตะโกนเหมือนคนเสียสติบอกว่าผีหลอก แล้วคำว่าผีหลอกเขาตะโกนดังจนเสียงมันเข้าไมค์แจ็ค อ่า ครับ
แล้วมันออก พี เอ ข้างนอก ใช่ ผีหลอกวุบเสียงดนตรีเหมือนจะแผ่วเหมือนจะเสียจังหวะไปทีนึง ออกลำโพง
เล่นกันไปเรื่อยๆก่อน พูดเสร็จ ทุกคนที่นั่งยืนกินโต๊ะจีน หยุดถือคนไหนถือได้ถือ แล้วหันหน้าขึ้น มามองทางเวที อืม อืม อืม อืม
หันมาแล้ววิ่งกรูมาใส่ทางพวกผม ประมาณยี่สิบกว่าเมตรอะวิ่งกรูจังหวะนั้นเข้าใจแล้วคำว่าหนีหนีคือผีผีคืออะไร
ทุกคนขึ้นมาบนรถได้ ขับไปที่คิดว่าปลอดภัย คิดว่ามีแสงไฟปกติ อืม
ขับมาจนถึงที่คิดว่าปลอดภัยโทรหาเจ้าของงาน
จำได้เลยว่าโทรหาประมาณยี่สิบสายไม่รับ
สายสุดท้ายผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจหรือแบตหมด
เขาตัดสาย แล้วก็ไม่สามารถติดต่อเบอร์นี้ได้
ใช่ ทิ้งพวกผมเก้าชีวิต ทิ้งอย่างนั้นเลย
ยืนอยู่ ยืนอยู่กลางถนนกันทำไงก็ไม่รู้ทำไงกันพี่แจ๊ค
ไปตั้งหลักกันก่อนขอไปตั้งหลักก็ขับรถกลับมาตั้งหลัก
ซึ่งเดี๋ยวเวลากลับมาถึงที่ทำงานที่บ้านหัวหน้าวง
มันแค่ห้าทุ่มเองพี่แจ๊คเท่ากับพวกผมเล่นกันแค่ครึ่งโชว์
ยังไม่จบโชว์ โทรยังไงก็ไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงพี่แจ๊ค
ทุกคนให้เป็นเสียงเดียวกันว่าไม่กลับบ้าน
ขออยู่ที่นี่จนสว่าง และจนสว่าง รุ่งเช้ามาแล้วครับพี่แจ๊ค อืม
ก็ขับรถบอกว่าขอไปดูหน่อยว่ามันเป็นอะไร

กลับไปที่เดิมต้องกลับครับเครื่องดนตรีทุกอย่างอยู่ที่นั่นหมด อืม
กลับไปถึงที่เกิดเหตุประมาณเจ็ดโมงนิดนิด ครับ
สิ่งแรกที่ผมไปดูคือผมไปเดินดูเครื่องดนตรีก่อน

ปกติพวกผมทิ้งไว้ยังไงอยู่อย่างนั้น
ครับ ไปเช็คเครื่องปั่นไฟ อะดับสนิทไปเช็คดูไม่มีการปิด
เช็คดูน้ำมันหมด ก็แสดงว่าน่าจะปั่นมาทั้งคืน

แล้วผมเดินไปหน้าเวที อาอาหารที่อยู่บนโต๊ะวางอยู่สภาพเดิม อืม
ก็คือถ้วยจานต่างวางอยู่ location เดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง อ่า

มีอ่ามันจะไม่มีพี่แจ๊คแต่มันจะต่างกับของนักดนตรีครับ
ของนักดนตรีที่ไปดูอะ มันจะเหมือนแค่อาหารค้างคืนใช่ไหมแจ๊ค
อาหารค้างคืนปกติแต่ห้าสิบโต๊ะที่ไปดูมา
มันไม่ต่างกับของที่ถูกทิ้งไว้กลางอากาศประมาณเจ็ดวันถึงสิบวัน
มัน แห้ง บูด แห้งอย่างนั้นเลยเหรอ?
แห้งความชื้นมันหายไปหมดเลย

โทรหาเจ้าของงานก็ยังไม่รับ
อีกพักนึงอีกสิบนาที มีรถสี่ล้อเล็ก ขับเข้ามาเทียบ
มีชายชะกันสิบคนกับเจ๊ ก็เพิ่งรู้ว่า เนี่ยคือรถโต๊ะจีน
คำแรกที่ผมอ่าเขาทักผมมาเป็นไงบ้างกับพวกเองอะ

บ้าเจ๊ อ่า
ก็เดินไปเจ๊มันคืออะไรมันคือยังไง
เขาก็เอ้าพวกเองไม่รู้เหรอ

เองไม่เห็นเหรอโต๊ะจีนน่ะ มีที่ไหนอะคนปกติ
ที่เขามากินกันแล้วเขาจะต้องมาวางไว้อย่างนี้
พวกข้าวางของไว้เสร็จตั้งแต่บ่ายสามแล้วกลับไปแล้ว
เซ็ตของเสร็จจนถึงบ่ายสาม กลับเลย แล้วก็กลับ
เครื่องดนตรีมาไม่ถึงกลางวันอะ
เซ็ตเสร็จเรากลับ
แล้วก็ห้าโมงเย็นจ้างคนมาสตาร์ท

ครับ พักหนึ่งแค่นั้นนะครับพี่แจ๊ค
ไม่ถึงห้านาทีดีมีละ

เจ้าของเจ้าของงาน มาแล้ว

หัวหน้าวงผมปรีไปแบบสวดกันยับพักนึง
เขาก็ขอโทษขอโพยขอโทษขอโพย
หลังจากสองฝ่ายอารมณ์ดีกันแล้วอ่า

ตอนแรกไม่ใช่วงพวกคุณหรอก
โทรไปหาหลายวงมาไม่มีวงไหนรับ

ก็เลยคิดว่าไม่ไม่ถามอะไรมาก
ก็ไม่ถามกันมากเนื่องจากเป็นคนที่รู้จักมักอันนี้อยู่ละ อ่า อืม อืม
บอกว่าถ้าไม่ใช่วงคุณก็วงอื่นเขาแคนเซิลหมด

เขาทำไร่อ้อยเป็นที่ประมาณร้อยกว่าไร่

แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่อ้อยราคาตกต่ำแบบ
เขาบอกว่าโอ้มองยังไงอะถ้าขายหมดเนี่ย
ขายให้โรงงานทั่วไปที่ใกล้ๆเนี้ยไม่พอใช้หนี้หรอก ครับ
เขาก็เลยปักทูบดอกหนึ่ง
ที่ไล่แห่งนี้เขาก็รับเป็นมรดก
สืบทอดรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นไม่รู้เมื่อไหร่
แต่โลเคชั่นที่พวกผมอยู่ตรงนั้น
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเคยเป็นกองฟอน

ที่เผาศพแบบโบราณกองฟอน

ทูบตรงนั้นหนึ่งดอก เราไหว้บอกว่า ถ้าราคาที่ขายได้อะมันขายได้ดีกว่านี้ประมาณ สองถึงสาม เท่า อืม
ไม่ด้วยว่าเหตุผลใดก็ตาม เขาจะจ้างวงดนตรีมาเล่นให้ฟัง อืม
ครับ แล้วก็มีโต๊ะจีน ห้าสิบโต๊ะ อ่าเพื่อมาเล่นครับ ก็คุยกันเสร็จตรงนี้ อืม อืม อืม

ดูนู่นดูนี่ไปจังหวะที่เขาปวดฉี่ ไม่มีห้องน้ำหาห้องน้ำไม่เจอ อืม
เขาก็เลยอ้อมไปครับอ้อมไปไปอยู่ใกล้กับไร่อ้อยที่ยังไม่ได้ตัด
จังหวะที่ทำธุระเสร็จปุ๊บมีชายคนนึงเดินเข้ามาแนบใกล้กัน
สองคนประสานตากันแล้วก็พยักหน้าให้กัน
ก็เลยถามว่าคุณอันนี้คืองานอะไรครับที่พวกผมมา
ตั้งแต่มาตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเป็นงานอะไร

ก็บอกว่าอ่าก็งานเลี้ยงของพวกกูนี่แหละ อ่า อืม
อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าจะไปพออะไรแค่นี้พวกกูมีเป็นพัน
ครับก็อ๋อก็คิดว่าชาวบ้านแถวนั้นมีระแวกใกล้เคียงมา
จังหวะที่ชายคนนี้มายืนใกล้แล้วดูดบุหรี่ด้วย
พี่สาวเองก็เห็นหน้าผู้ชายคนนี้แบบค่อนข้างที่จะชัด
เห็นได้เลยว่าหน้าผู้ชายคนนี้เป็นชายสูงอายุ
หน้าแห้งแบบผิวค้ำหมด ก็ไม่ได้แปลกใจ
แต่มีอีกจังหวะหนึ่งคือจังหวะที่ดูดครั้งที่สอง
ดูดเสร็จเหมือนแกจะสำลักควันอะ อ่าจะสำลักควันเออ อืม
แล้วมีอยู่ครั้งสุดท้ายคือโอ้โหออกมา
คือเขาอ้วกเหมือนสำลอกที่เขากินออกไป
ปกติถ้าเราอ้วกเราต้องก้มเพื่อให้มันออกไป
แต่ผู้ชายคนนี้ใช้มือใช้มือล้วง ล้วงเสร็จแล้วก็กินเข้าไปเหมือนเดิม
แล้วก็มันมีบางส่วนที่ตกเขาก็ก้มลงไปแล้วกินกิน
เขาบอกว่าไม่ใช่คนแล้ว กินกินเสร็จปุ๊บ ครับ
ชายคนนั้นหันขึ้นมาดูดบุหรี่แล้วก็ดูดบอกกินด้วยกันไหม เออ
จังหวะที่ดูดปุ๊บเขาเห็นว่าตาของชายคนนั้นมันไม่มี

มาบอกว่าผีผีผีหลอก
ใช่ไม่ใช่หนี ครับ เหตุการณ์ทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้ครับ
เฮ้ยเท่ากับว่าเจ้าภาพเนี่ยเขาพยายามหาคนอื่นแล้ว

แสดงว่าเขาไปบอกคนอื่นสิว่างานนี้มาเล่นให้ผีดู

หนึ่งเนื่องจากอาจจะเป็นสมาชิกในวงรู้จักกัน

ไปเถอะมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว

เลิกงานเล่นดนตรีเสร็จปุ๊บแบ่งกันเต็ม

ดังนั้นไอ้วิธีการแบบนี้เนี่ยคือผมเคยมีประสบการณ์ก่อน
ไม่ได้เป็นคนที่ไปร่วมงานโดยไม่รู้ตัว
แต่เป็นการจัดงานนี้ขึ้นมาต้องย้อนกลับไปถึงสมัย
ที่อยู่กับพ่อป๋องกระพลทองพลับ

แต่เขาจะมีการแจ้งนักดนตรีก่อนนะ
ว่าเนี่ยเขาจัดโต๊ะจีนผี
แล้วก็เชิญนักดนตรีมาเนี่ยให้นักดนตรีมาเล่นมาไหม

ถูก ให้น้องตีตัดสินใจเอง

โต๊ะจีนก็เหมือนกันก่อนที่ไปติดต่อโต๊ะจีน
ก็ต้องไปเล่าให้เขาฟังก่อนว่างานเราเป็นธีมประมาณนี้นะ
ผมให้จัดอาหารแต่นั่นเขาเขาไม่ได้แบบว่าจัดแล้วไปนะ
เขาอยู่เขาอยู่จนงานเลิกเพราะเขายินยอมพร้อมใจ
แต่ลักษณะแบบนี้ก็ดูใจร้ายไปหน่อยนะ

เออมีอะไรบอกกันก็ได้ไงทำตัวลึกลับแต่โอเค

สมมุติว่าคืนนั้น ทั้งเก้าคน เกิดสติแตกขึ้นมา
ขับรถออกไปด้วยความเร็วแล้วไปประสบอุบัติเหตุ
ใครจะรับผิดชอบถูกไหมเรื่องพวกนี้
แต่ที่แน่คือหลังจากที่เขาเลี้ยงโต๊ะจีนตรงนั้นเนี่ย
ที่ตรงนั้นมันเป็นยังไงต่อก็ไม่รู้
ก็เหมือนเดิมครับเขาก็ทำไล่เหมือนเดิม
มันเคยเป็นเพลงส่วนเล็กที่เคยเป็นป่าช้า
แต่ส่วนผืนอื่นมันก็เป็นไล่ปกติอย่างนี้ฮะ
คุณนึกภาพแล้วน่ากลัวนะคือนักดนตรีเล่นอยู่
ไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไรอะเห็นเอ้าแขกมาแล้วนี่
แต่มายืนล้อมมายืนล้อมเหมือนแบบรอสัญญาณอะไรบางอย่าง

พอบนเวทีประกาศตอนนี้ถึงเวลาดื่มดำกับเสียงดนตรี
และเชิญร่วมรับประทานอาหารครับ

เป็นภาพที่โคตรแบบผมว่าช็อกนะ
ต่อให้คนเหล่านั้นไม่ใช่ผี

เป็นคนที่เขาอาจจะไม่ค่อยได้กินข้าวอะ
แล้วไปเจอเหตุการณ์ผมว่ายังไงก็ช็อก

ผีจ้างเพลง
คือผีไม่ได้จ้างหรอกคนจ้างนักดนตรีไปเล่นให้ผีดู

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ฟังแล้วตื่นเต้นน่ากลัวมาก
ขอบคุณมากคุณนุครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันในสถานีผีดุ
เป็นเกียรติมากที่มาเยี่ยมเยี่ยมในรายการนะ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบนี้
อย่าเก็บเรื่องราวของคุณไว้คนเดียว
เราจะได้มาร่วมรายการกันมาแชร์ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบนี้นี่แหละครับ

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผี
และสัปดาห์หน้าความตื่นเต้นน่ากลัวแบบนี้จะกลับมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันเหมือนเดิม
แต่สัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
เจอเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอกันวันนี้ลาไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน สวัสดีครับ
นะครับ